ท่านผู้ชมครับติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
วันนี้วันที่สี่สิบสามแล้วนะฮะสำหรับคดีน้องชมพู่
ใช่ค่ะ นะครับถ้านับตั้งแต่วันที่น้องหายตัวไปวันแรก
พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแล้วไปพบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟ
ในพื้นที่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจก็พยายามสอบปากคำสอบถามข้อมูลจากคนในพื้นที่

นี่คือล่าสุดนะฮะ เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยชื่อแอ๋ม
ชื่อในแอ๋มเป็นคนในพื้นที่นี่แหละที่กกอกกกตูมนี่แหละ
วันนี้ตำรวจไปหาที่บ้าน เอาหมายเรียกไปด้วย ค่ะ
แต่คนละคดีเกี่ยวกับเรื่องของการสอบปากคำเป็นผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่นะ
ที่ไปวันนี้เพราะเมื่อวานนี้ แอ๋มนะ ไปให้ข้อมูลไปพูดไปบอก
บอกว่าโอ้โหเนี่ยตำรวจเนี่ยเรียกผมไปสอบ แล้วยึดโทรศัพท์มือถือผมไป
สุดท้ายพอเอาโทรศัพท์มือถือผมมาคืนอันนี้พ่อนายแอ๋มนะฮะ
พอเอาโทรศัพท์มือถือผมมาคืนเนี่ยหน้าจอก็แตก
แล้วก็ลบข้อมูลบางส่วนในโทรศัพท์มือถือออกไปด้วย
เป็นข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่ชมพู่หายตัวไป
นี่คือแอ๋มค่ะแอ๋มบอกโอ้โหอย่างนี้มันยังไงเนี่ย
เหลือดีไม่ดีผมมากลายเป็นคนร้ายไปจะยุ่งเลย
ผมยืนยันผมบริสุทธิ์นะครับย้อนไปภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อน
คือภาพเมื่อสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
เราดูภาพล่าสุดตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับที่เหลือเดี๋ยวไล่ให้
พนักงานสอบสวนสพกกตูมวันนี้มาบ้านของนายแอ๋ม
เอาหมายเรียกมาด้วยนะครับเพื่อให้ไปสอบปากคำที่สพกกตูม
ก็เจอแต่พ่อพ่อก็บอกว่าเอาลูกชายไม่อยู่บ้านหรอก
ลูกชายไปทำนาตอนสี่โมงครึ่งนะครับที่ไป
ตำรวจก็บอกว่าถ้างั้นพ่อเซ็นรับทราบแทนก็แล้วกัน
เอาหมายเรียกมาให้ พ่อนายแอ๋มบอกว่าตัวเองเขียนหนังสือไม่ได้
คงเซ็นแทนลูกชายไม่ได้นะฮะแล้วก็ถามตำรวจว่า
แล้วจะมาเรียกลูกผมเนี่ยไปทำอะไร ตำรวจก็แจ้งว่า
ก็แอ๋มเนี่ยต้องการจะให้ไปสอบปากคำหน่อย
เรื่องที่ไปสัมภาษณ์ไปกล่าวหาว่าตำรวจสพกกตูม
ลบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือไปทำหน้าจอเขาแตก
ตอนที่ไปให้ปากคำเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ พ่อในแอ๋มก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวผมตามให้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ
ที่พ่อเขาตามลูกชายครับ
หมายเรียกให้ไปพบ พนักงานสอบสวนนี่แหละโดยกล่าวหาว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลบข้อมูลโทรศัพท์

กรณีเรื่องการกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจลบข้อมูลโทรศัพท์
มือถือและทำลายมือถือของท่านอ่าฉะนั้นนะให้ไปพบ
ตำรวจที่สพกกตูมวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา ครับขอบคุณ
วันนี้ครับวันนี้วันนี้ครับหมายเรียกเฉยครับหมายเรียกเฉยเกี่ยวกับโทรศัพท์
นี่ฮะคือในมุมของตำรวจก็อาจจะต้องเคลียร์
ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าแอ๋มเนี่ยเขาไปให้สัมภาษณ์ให้
ข้อมูลบอกว่าโอ้โหเรียกผมไปสอบเอาโทรศัพท์มือถือผม
ไปตรวจสอบสุดท้ายเอามาคืนเอาหน้าจอแตกแถมข้อมูลต่างต่าง
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันสำคัญซะด้วยน้องชมพู่
หายตัวไปลบของผมหมดเลย ในมุมเนี้ยทางฝั่งของ ค่ะ
เขาก็คงกังวลว่าถ้าวันหนึ่งเขาต้องกลายมาเป็นผู้
ต้องหาขึ้นมาจากผู้ต้องสงสัยเขาจะทำยังไง แต่ อืม
ตำรวจเองในมุมนี้เขาก็คงจะต้องเคลียร์ว่าเออตก
ลงมันจริงไม่จริงยังไงก็เลยเรียกแอ๋มไปสอบปากคำ
นะครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหาแอ๋มที่นานะฮะที่พ่อ
บอกไปทำนาอยู่อะครับนี่คือแอ๋มนะครับเจ้าตัวเขาก็
เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตำรวจสพกกตูมเคยมาพาตัวเขา
ไปสอบปากคำเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ แล้วก็ยึดโทรศัพท์
มือถือเข้าไปตรวจสอบข้อมูล แล้วพอเอามาคืนเนี่ย พบว่า
จอโทรศัพท์มือถือของเขาแตก แล้วตำรวจก็ลบข้อมูล
การใช้โทรศัพท์ของเขาในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหายไป
ทั้งหมด เขาไม่รู้ว่าทำไมตำรวจต้องทำแบบนี้นี่ฮะหลัง
จากนั้นแอ๋มก็เลยขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านมาหา
ตำรวจนี่ครับทุกผู้ชมครับ
เขาให้เจ้าไปพบพนักงานสอบสวนเรื่องที่ว่าเจ้ากล่าวหา
ตำรวจว่าลบข้อมูลโทรศัพท์ทำให้โทรศัพท์เสียหาย

ไปคุยกันกับร้อยเวรก่อนเด้อ ครับ เจ้าหน้าที่
ตำรวจเนี่ยลบข้อมูลโทรศัพท์มือถือและทำลายมือถือของ
ท่านแค่ท่านเนี่ยไปไปพบเจ้าหน้าที่เฉย
สอบสวน ไม่มีหมายจับเลย ไม่ใช่ ไม่มีอย่างไม่มีอย่างไม่มีหมายจับ แมน แอมก็เซ็นซื้อ เซ็นให้เจ้าหน้าที่ เซ็นตรงนี้ค่ะ
ไปคุยกันเรื่องโทรศัพท์อะครับพี่ ครับครับ ชื่นชื่อครับ ก่อนหน้านี้แตกอยู่แล้วไหมคะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ อันนี้คือแตกอะไรยังไงเมื่อไหร่ยังไง เอาไปวันไหนแอม ตอนตำรวจเอาไปครับ ผมไม่จำนะผมไม่ได้จำครับเขาขู่ครับขู่ เตะ ขู่
เตะเตะแล้วก็ตี เตะนี่คือเตะในลักษณะขนาดไหนสะกิดหรือว่า ประมาณเตะเตะขู่ครับเตะขู่ เตะเตะเบาๆครับครับ ติดใจครับผมเครียดเครียดเครียดครับ ขู่ยังไงบ้างคะ อืม เราติดใจเรื่องนี้ไหมแอมเอาจริง
ปานผมว่าไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับครับครับอันนี้ผมเป็นประชาชนครับ เขาก็ยังยืนยัน ใช่
ว่าเขาถูกทำแบบนี้แบบนี้คือช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ระแวกบ้าน
น้องชมพู่แล้วก็เคยมีคนไปเหมือนกับไปดูไปทรงไปนิมิตอะไรก็
แต่บอกว่าเนี่ยมีคนไปทำไฟรั่วทำให้ช็อตเด็กตายหรือ
เปล่าอย่างเงี้ยแอ๋มก็เลยบอกเขาก็เลยถูกเรียกไปสอบอะไรพวกนี้ด้วย
นะฮะก็พอมาที่บ้านแล้วครับได้เห็นหมายโร่งหมายเรียกแล้วสิบเจ็ด
นาฬิกาสามสิบห้านาทีนายแอ๋มก็เดินทางไปถึงสพกกตูม
กับตำรวจนะครับ ซึ่งพันธมตรีธนการพระสุมาตรส
วัตรสอบสวนสพกกตูมได้พาตัวในแอ๋มเข้า
ไปสอบปากคำทันทีนะครับตาม
หมายเรียกล่าสุดนะครับ นายแอมก็

สิ่งที่ผมได้เจอเจอตอนที่ถูกเรียกมาสอบปาก
คำค่ะคือพ่อของแอ๋มก็บอกกับทีมข่าวของ

เล่าให้พ่อฟังว่าถูก

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนให้ข้อมูลมาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง
บนห้วยวังฮีในช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม พฤษภาคม
วันที่สิบสองสิบสามเนี่ยเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง ครับ
ห้วยวังฮีเนี่ยค่ะอยู่ห่างจากหมู่บ้านกกอกก็คือหมู่บ้านที่น้องชมพู่อยู่
กับบ้านกกตูมเนี่ยก็ห้ากิโลได้นะคะสี่ห้ากิโลได้
ทีมข่าวไปคุยกับในซีนามสมมุตินะคะนายสมคิตสองคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วก็ไปคุยกับพ่อของแอ๋มทั้งสามคนก็เลยบอกว่าถ้าถามถึงห้วยวังคี
พาไปดูเลยดีกว่าครับพาไปสำรวจเลยเดี๋ยวพาเดินเท้าขึ้นไป
จะได้พิสูจน์ว่าเป็นไปได้ไหมที่น้องชมพู่จะร้องอยู่บนนั้น
ก่อนที่จะถูกพบเป็นศพนะคะเส้นทางนี้จริงจริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่า
ทีมข่าวของเราเคยขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไปจนถึงห้วยวังฮีนะคะเส้นทางลำบากค่ะ
เพราะว่าเป็นพื้นลานหินสลับกับป่า แต่ก็มีทางเดินที่ชาวบ้านเขาเดินอยู่บ้าง
นะคะเส้นทางนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
ของตำรวจกองปราบนำชาวบ้านเก้าคนขึ้นไปจำลองเหตุการณ์ครับ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปนี่นะคะก็ไปดูว่าทำไม
ค้นหาห่างจากบ้านมาไกลขนาดนี้น้องชมพู่อายุสามขวบ
จะขึ้นมาบนนี้ได้เองหรือไม่ก็เนี่ยค่ะลองจำลองเหตุการณ์กันไปแล้ว
ณจุดจุดนี้ทีมข่าวก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะคะ
เดินขึ้นทางบ้านกกตูมค่ะก็มีเนี่ยค่ะชาวบ้านสามคนมีอุปกรณ์อะไร
พร้อมเลยเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางจนถึงห้วยวังหี่
ระยะทาง สามจุดสามเจ็ด กิโลเมตรค่ะใช้เวลาเดินห้าสิบนาทีกว่าๆนะคะ
ชาวบ้านก็บอกกับเราว่าเส้นทางตรงนี้ชาวบ้านเดินเก็บเห็ดกันเป็นประจำ
ถ้าชาวบ้านเดินเก็บเห็ดก็ใช้เวลาแค่ประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นค่ะ
ครับทีมข่าวก็เลยคุยกับพ่อของแอ๋มมาค่ะนายภูนศรีนะคะ
ประเด็นที่ว่ามีคนได้ยินเสียงเด็กร้องจากห้วยวังฮี
เป็นไปได้ไหมที่น้องชมพู่จะถูกนำขึ้นมาบนนี้
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนนี้ครับนายภูนศรีพ่อของแอ๋มบอกว่า
ผมอะเป็นพรานป่าขอพูดในฐานะเป็นพรานป่านะอืม
บอกว่าถ้าชาวบ้านกกตูมได้ยิน มีหูทิพย์แน่นอน ครับ
เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ยินเสียงเด็กร้องจากตรงนี้ไปถึงนู่น
บ้านกกตูมเพราะห่างกันสี่ถึงห้ากิโลเมตรนะคะอ่า
ถ้าเด็กร้องจะได้ยินได้ยังไงครับแต่ถ้าพรานป่าที่ไปหาของป่าได้ยินอะ
มันก็เป็นไปได้ แต่ก็ต้องไปหาให้เจอว่าพรานป่าที่บอกได้ยินเสียงเด็กร้อง
คนไหนล่ะอืมใครล่ะได้ยินร้องวันไหนล่ะห้วยวังฮีเนี่ย
ขึ้นได้หลายทางนะคะถ้าถามว่ามีพรานป่าขึ้นมาบนนี้เยอะไหม
เป็นพรานป่าจากไหนนายภูนศรีบอกว่าพรานป่าก็มาจากหลายหมู่บ้านอะ
ที่ขึ้นมาที่พื้นที่ห้วยวังฮีตรงนี้ นายภูนศรีพ่อของแอ๋มบอกว่าตอนเนี้ย
ลูกชายพ่อตกเป็นผู้ต้องสงสัยครับแล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่า
กรณีที่พระสงฆ์รูปหนึ่งมากล่าวหาแอ๋มว่าอาจจะเป็นต้นเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เพราะว่าไฟรั่วจนน้องเสียชีวิตพ่อก็เลยบอกว่าท้าเลย
พระรูปนี้มีหลักฐานหรือเปล่าที่พระรูปนี้บอกว่านิมิตเห็นน่ะนะคะ
พ่อบอกว่ามากล่าวหาลูกชายพ่อแบบนี้ได้ยังไงมีหลักฐานมีพยาน
ที่อยู่ของลูกชายพ่อชัดเจนครับทำงานกันอยู่ตรงไหนยังไง
ที่ทำงานร่วมกับช่างวาช่างโด่ง ก็อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่เยอะมาก
พ่อบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่แอ๋มลูกชายพ่อจะเป็นต้นเหตุ
ที่ทำให้น้องชมพู่ถูกไฟช็อตเสียชีวิต
อยู่ส่วนพระ ถ้าโยมก็อยู่ส่วนโยม เห็นอ้อซื่อไปแล้วมันมีผิด
เขาจะไปนำหาผู้เลือเดือดร้อนแนวคือผมเดือดร้อน
ผมก็นำหาพระเยอะพระนะมาเจอผมอยู่บางเกาะ
คือมาออกข้อมูลไปในนี้มันจริงบ่พระเห็นจริงบ่
มึงเห็นบ่มึงเขาอุ้มแหลนก็เห็นอยู่บ่ มาคุยกัน เออถ้า
อีเสียหายส่วนหนึ่งแต่มันว้าวไปเนี่ยผมเสียหาย
เพราะมันเป็นลูกชายผมแล้วก็สร้างเขาก็เสียหายผมขอว่าแค่นี้
เจอเขาเอาหลักฐานมาพูดแล้วก็เห็นอ้อซื่อก็เขาอ้อแจ้งแจ้งเขาอ้อเว้า
นายแอมนี่ผิดจริงเห็นผิดจริงในเชิงหลักฐาน อืม พ่อบอกว่าไหน ครับ
ก็พูดถึงแอ๋มลูกชายพ่อที่ไปไปมาตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดี
น้องชมพู่เนี่ยนะพ่อก็ขอพูดหน่อยก็แล้วกัน
ประเด็นที่คุณภาคภูมิพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการที่แอ๋มถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็เหมือนกับถูกทำร้ายร่างกายไม่รู้ว่าเพื่อให้รับสารภาพหรืออะไรเนี่ยนะ
พ่อบอกว่าคือมุมพ่อเองพ่อก็มองว่าอาจจะเป็นแค่ยุทธวิธีการทำงานของตำรวจ
เพราะแอ๋มก็ยอมรับกับพ่อว่าตำรวจเขาไม่ได้ทำอะไรแรงตำรวจทุบหลังสองครั้ง
ที่ขาสองครั้งมันไม่ได้แรงถ้ามันรุนแรงโอ้โหถึงขั้นบาดเจ็บหรืออะไร
พ่อบอกว่าพ่อก็ไม่ยอมเหมือนกันแต่สิ่งที่พ่อและแอ๋มติดใจมันไม่ใช่เรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องทุบหลังไม่ใช่เรื่องเตะขาครับแต่มันเป็นเรื่องโทรศัพท์มือถือ
ที่เจ้าหน้าที่ยึดไปหนึ่งวันแล้วค่อยเอามาคืนเนี่ยข้อมูลมันหายไปจริง
มันถูกลบไปจริงจริงรวมถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือมันแตกด้วย
แอมว่ามันน่ะ ตำรวจน่ะมันตบตบซื้อๆ ถามว่ามันตบหลังน่ะสองครั้งแล้วก็
ที่นี่ก็สองครั้งที่เขาเอามันไปซื้ออยู่โรงเรียนกกตูม อืมแล้วก็มาก็ว่าเขาไอฟังอยู่
ที่เขาให้สัมภาษณ์มันนะมันก็เว้าฟัง แล้ววันนี้เอามันเอาโทรศัพท์มันไป
เอาโทรศัพท์มันไปเอาไปแต่แน่มื้อนี้มื้ออื่นเช้ามันยังเอามาส่ง
แต่คนเอามาส่งในอีแบบนึง มีแม้นผู้เอาไปเอามาส่งกับผู้นึงผู้เอาไปกับผู้นึง
แล้วจอโทรศัพท์มันแตะมันเลยถามว่าเอาโทรศัพท์เขาคือแตะมันก็บักกันตัวมาส่งว่ามีมีอยู่จักมันว่า
คือเดี๋ยวยกคุ้มคู่แบบประชาชนแบบ หรือว่าอีประเด็นนึงก็ผมก็คิดอยู่ได้ว่า

ผู้นี้มันล่ะมีปกติบ่หรือมันล่ะจือมันมั่นคงบ่น่ะนะอ่าเป็นนะก็เปลี่ยนผมน่ะ

อาจจะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันธ์ในการสอบถามพูดคุยกัน
เอาเป็นว่าวันที่เกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมมีช่างวาช่างโด่ง
เขาไปรับจ้างทำไม้อยู่ที่ใกล้บ้านน้องชมพู่เป็นบ้านของแอ๋ม
แล้วมีพระนะไปบอกว่าเออไปดูแล้วสงสัยเด็กจะถูกไฟรั่วไฟช็อตเสียชีวิต
พระที่เชียงรายแต่พระบอกว่านิมิตเห็นนะ
ใช่ หลังจากนั้นพอเสียชีวิตก็อุ้มเด็กเอาไปทิ้งเอาไว้
เนี่ยแอ๋มเขาเคยช่างวาช่างโด่งก็เคยทำให้เราดู

เขาทำงานตรงนี้เขาใส่ไม้ทำไม้กันอยู่แบบนี้
เพราะฉะนั้นพอมันเกิดอะไรยังไงขึ้นก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าแอ๋มบอกผมถูกเรียกไปสอบ ค่ะ
ถูกเรียกไปสอบแล้วยึดมือถือผมไว้คืนนึง
พอเอามาคืนหน้าจอมือถือผมแตก
แล้วข้อมูลการใช้โทรศัพท์ สิบเอ็ด พฤษภาคม
มันถูกลบไปหมดเลยซึ่งมันจะยืนยันได้ว่า
ผมอยู่แบบไหนติดต่อกับใครอะไรยังไง

วันนี้ตำรวจก็เรียกแอ๋มไปสอบเกี่ยวกับการให้ข้อมูลตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องรอฟังว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าเราจะไปแกะรอย
เกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลาในการหายตัวไปของน้องชมพู่
ต้นจำปลาต้นนี้นะครับอยู่ใกล้ใกล้บ้านของน้องชมพู่
แล้วก็บ้าน ป้าตายน้าตายนะครับ
ที่เป็นน้าของน้องชมพู่นะครับ

เขาเรียกกันว่าแก๊งจำปานะครับหรือว่าแก๊งต้นจำปานะครับ
เมื่อวานนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับน้องในแก๊งจำปาห้าหกคน
เป็นเด็กรุ่นโตหน่อยว่าวันนั้นเห็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
น้องชมพู่ตอนนั้นหายตัวไปสดิ้งก็พี่สาวก็มาให้ช่วยตามหา
เขาก็ไปช่วยกันเดินตามหานะครับแต่แก๊งจำปาที่เราเจอเมื่อวานเนี่ย
กลุ่มนี้น้องเขาเรียกกันว่าแก๊งจำปลาใหญ่นะฮะ
เพราะว่ามีเด็กที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่านอกจากแก๊งจำปลาใหญ่แล้ว
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมมีเด็กเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เล่นอยู่ใกล้ใกล้กัน
แล้วชอบมาเล่นแถวต้นจำปาตรงนี้ ก็ไปช่วยหาด้วย
อันนี้คือแก๊งจำปาเล็ก เพราะว่าเป็นเด็กตัวเล็ก มีอยู่สามคนนะครับ ค่ะ
อธิบายภาพชัดก็คือวันเกิดเหตุนะครับเด็กแก๊งจำปาใหญ่ห้าหกคน
เล่นกระโดดยางอยู่ใต้ต้นจำปาซึ่งเด็กเรียกกันว่าต้นจำปลาใหญ่
อยู่หน้าบ้านในแอ๋มด้วยนะฮะห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่สักยี่สิบเมตร
ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ช่างวาช่างโด่งกำลังทำงานทำงานไม้อยู่ที่บ้านนายแอ๋ม
เพราะว่าเด็กยืนยันว่าได้ยินเสียงใส่ไม้แล้วก็เห็นช่างสองคนกำลังทำงานกันอยู่
ขณะเดียวกันน้องอีกกลุ่มนึง เล่นกันอยู่ที่ จำปาต้นเล็กอยู่ถัดจากจำปาต้นใหญ่ไปสักสิบเมตร
จุดที่เด็กสองกลุ่มเล่นกันอยู่นะครับต้นจำปาสองต้นเนี้ยต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ย
มองเห็นหน้าบ้านน้องชมพู่ได้นะเห็นแคร่หน้าบ้านที่น้องนอนดูยูทูปเห็นต้นมะม่วงที่น้องย้ายไปขุดดินเล่นนะครับ
ซึ่งเด็กให้ข้อมูลว่าวันนั้นก็เห็นน้องชมพู่นอนเล่นโน้ตบุ๊กดูยูทูปอยู่บนแคร่หน้าบ้าน
ชมพู่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงบอลสีแดงส่วนพี่สาวน้องชมพู่คือน้องสดิ้ง นะนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้กัน
แล้วจุดสุดท้ายที่เห็นน้องชมพู่ก็คือไปนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วง
จะเป็นจุดในโซนของบ้านน้าตายแล้วแต่ก็อยู่ติดกันกับบ้านน้องชมพู่นั่นแหละ
พื้นที่ก็แทบจะกลืนเป็นพื้นที่เดียวกัน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลที่น่าสนใจจากเด็กแก๊งจำปาเล็กนะครับ
บอกว่า แม้วันนั้นเขาจะหากันไม่เจอเนี่ยนะช่วยตามหาน้องชมพู่เนี่ย
แต่เห็นความผิดปกติบางอย่างในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่าเด็กตัวเล็กแค่นี้ไม่กี่ขวบเนี่ย
จะพูดเลอะเทอะฟังได้หรือเปล่า
ลองฟังดูข้อมูลจากเด็กก่อนนะครับเด็กแก๊งจำปาเล็ก
ไม่แน่นะฮะข้อมูลจากคนตัวเล็กแบบนี้นะครับ
เด็กตัวเล็กแบบนี้อาจจะเป็นประโยชน์ช่วยตำรวจจับคนร้ายก็ได้นะครับ
อาจจะเหมือนโคนันก็ได้ น้องแก๊งจำปาเล็กเนี่ยวันนี้พาคุณกิติศักดิ์นะครับ
ไปชี้จุดที่เห็นความผิดปกติบริเวณป่ามันสำปะหลังท้ายซอยบ้านน้องชมพู่
เด็กแก๊งจำปาเล็กบอกว่าในวันนั้น ระหว่างที่ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่
กลุ่มน้องน้องก็ช่วยตามหาด้วยตอนที่เดินมาถึงจุดนี้เนี่ยสังเกตเห็นผู้ชายคนนึง
ลักษณะตัวสูงสูงใส่เสื้อแขนยาวสีส้มแล้วก็สวมหมวกแบบมีปีกสีดำคลุมหน้า
สะพายกระสอบปุ๋ยสีชมพูมีกระสอบปุ๋ยด้วยนะเห็นไหม แล้วก็วิ่งด้วยความรวดเร็วเข้าไปที่จุดแท้งน้ำประปาของหมู่บ้าน
แท้งน้ำปลาปลาเราก็เคยคุยกันเรื่องนี้ น้องแก๊งจำปาเล็กบอกว่าตอนนั้นก็รู้สึกแปลกใจมาก
ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ดูรีบร้อนต่างจากคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเนี่ยคือเขาเหมือนกับสวนทางเขาไปหาแล้วก็ลงมาพักกัน
แต่ผู้ชายคนนี้วิ่งสวนขึ้นไปแบบรีบร้อนแล้วมีกระสอบถุงปุ๋ยด้วยปุ๋ยเป็นถุงลักษณะสีชมพูวิ่งแบกขึ้นไป
แถวจุดที่เป็นแท้งน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
หนู คิดว่าเสื้อสีส้มนั้นมันคือสัตว์ ที่เรียกว่ากระรอก ที่เรียกว่ากระรอก
หนูเห็นอยู่ตรงไหนครับลูก ตรงข้างบนตรงนู้นเขาวิ่งไปทางแท่งน้ำ
เขาใส่เสื้อสีแขนยาวหรือแขนสั้นคะลูก แขนยาวแล้วเขาหนูเห็นหัวเขาไหมเห็นหน้าเขาไหมคะ แขนยาว
เห็น เอ้ยไม่เห็นหน้าแต่เห็นหมวก เพราะว่าเขาวิ่งอะมันจะเอาทางนี้มาให้ดู
เสื้อตัวนี้หนูหนูหนูคุ้นไหมหนูเคยเห็นในหมู่บ้านบ้างไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครใส่เสื้อสีส้มมาเลยค่ะ ทีนี้ก็หายไปเลยค่ะ
คนเขาเขาก็ลงมาหมดแล้วแล้วตัวเองวิ่งไปทำไมตรงแท่งน้ำมีต่อมีอะไรอยู่ตรงนั้นวิ่งไปทำไม
เขาวิ่งไปคนเดียวแล้วคนอื่นเขาลงมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อะเขาลงมาพักกันจนหมดแล้ว

ไม่แต่สะพายกระเป๋า

กระสอบใช่ไหมลูกหรือว่าไง ถึงที่ว่าเอามาทำเป็นกระเป๋าใช่ไหม

สีชมพูหนูเห็นกางเกงเขาไหมลูก

นี่นะครับทุกผู้ชมครับทีนี้มันก็ต้องดูว่าระยะการเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มวิ่งผ่านไร่มันสำปะหลังเนี่ย
แล้วเด็กเขาเห็นแบบไหนเขาเห็นชัดขนาดไหนอะไรยังไง
เรา ให้น้องพาไปเดินตรงจุดที่เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มวิ่งไปนะครับ
น้องก็พาเดินไปเพื่อวัดระยะทางนะฮะพบว่าตรงจุดที่น้องยืนอยู่กับจุดที่เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มมีระยะทางประมาณสองร้อยเมตร

คำถามก็คือว่า ถ้าห่างกันสองร้อยเมตรแบบนี้ลูก วันนั้นเนี่ยลูกเห็นชัดจริง

หนูเห็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับติก็ทดลองอีกนะครับโดยให้น้องเนี่ยไปยืนจุดเดิมเลยตรงจุดบริเวณไร่มันสำปะหลังท้ายซอยบ้านน้องชมพู่ ที่บอกว่ามองเห็นผู้ชายคนนั้น

ใช่คุณกิติศักดิ์ของเรานะครับไปอยู่ตรงจุดที่น้องบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มติเอาเสื้อไปสองตัวตัวหนึ่งสีส้มนะอีกตัวออกสีแดงแดง

เพื่อจะทดสอบว่าระยะสองร้อยเมตร ถ้าใส่สองสีนี้เนี่ยแล้ววิ่งด้วยความเร็วตามคำบอกของน้องเนี่ย น้องจะเห็นไหมแล้วถ้าเห็นจะเห็นติใส่เสื้อสีอะไร เพื่อความถูกต้องอ่านะฮะ
ครั้งแรกนะครับติก็ใส่เสื้อสีส้มก่อนแล้ววิ่งแบบวิ่งด้วยความเร็วเลย มุ่งหน้าไปยังจุดแท้งน้ำของหมู่บ้านแล้วก็มาถามน้องว่าเห็นอะไรยังไงบ้างนะน้องตอบว่าเห็นสีแบบไหนใส่เสื้อสีอะไรพี่ติใส่เสื้อสีอะไร ท่านฟังนะครับ
หนูคะหนูเห็นหนูเห็นลุงหนูเห็นพี่ไหมคะ เห็น เห็นเห็น เออหนูเห็นเป็นสีอะไรคะ สีส้ม นี่ น้องเขาบอกว่า

ติใช่ไหม สีส้มเด็กบอกเห็นสีส้ม ก็แสดงว่าระยะนี้ มองเห็นแล้วที่เด็กบอกหนูเห็นผู้ชาย ติค่ะ เด็กบอกเห็น
เสื้อสีส้มก็แสดงว่าเห็นใช่ใช่นะครับอ่าแต่เพื่อความชัวร์นะ
ลองเปลี่ยนเป็นสีใกล้ใกล้กันเลยสีแดงที่แบบแดงใกล้ใกล้สีส้มหน่อย
แล้วให้ติวิ่งด้วยความเร็วเหมือนเดิมแล้วก็ถามน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเออจะเห็นเป็นสีไหนคือวิธีการนี้เนี่ยทีมข่าวของเราทำตามคำทำนายของ
หมอธรรมตาทิพย์ที่ชื่อว่าหมอเข้มเมื่อวานนี้ท่านจำได้ไหมฮะ
เมื่อวานนี้เราไปหาไปถามมานะจริงแล้วคนร้ายเนี่ย
หมอธรรมตาทิพย์บอกว่าคนร้ายเนี่ยใส่เสื้อสีแดงแต่หากมองในระยะทางไกลจะเห็นเป็นสีส้ม
ก็เลยลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเห็นแบบนี้เนี่ยตกลงแล้วเด็กจะตอบว่าเป็นสีอะไร
ตกลงเมื่อกี้ล่าสุดที่วิ่งผ่านไปเป็นเสื้อสีอะไรลูก
ที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย เสื้อสีอะไร เมื่อกี้หนูเห็นเป็นสีอะไรคะ สีแดงค่ะ แล้วตอนแรกอะลูก
ตอนแรกสีอะไรลูก ครั้งแรกสีอะไรลูก ครั้งแรก อ่า ที่วิ่งครั้งแรก รอบแรกหนู
ที่วิ่งครั้งแรกอะสีอะไร สีส้ม
อ่าก็ตอบถูกทั้งสองรอบ ใช่ค่ะเพราะว่าอยากจะเปรียบเทียบอะค่ะ
ด้วยระยะทางที่ค่อนข้างไกลใช่สีส้มกับสีแดงก็คล้ายกัน
ใกล้เคียงกันมากอยากจะให้ดูว่าเอ๊ะน้องเขามองเห็นว่ามันแตกต่าง
ในเรื่องของสีหรือเปล่าครับเพราะว่ามันค่อนข้างไกลพอสมควรสองร้อยเมตรได้นะ
ก็อยู่ที่ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยตำรวจจะได้ข้อมูลจากเด็กแก๊งจำปาเล็กไปหรือเปล่า
ใช่ไหมครับถ้าข้อมูลของน้องกลุ่มนี้
ในวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมหนูเห็นผู้ใหญ่พี่
หรือว่าตัวหนูเองเนี่ยแก๊งจำปาเล็กของหนูสามคนเนี่ย
ตามหาน้องชมพู่กันหนูมาถึงจุดนี้นะคนอื่นเขาขึ้นไปหา
ตามจุดตรงนั้นตรงนี้หากันแบบจนเหนื่อยแล้ว
บางคนก็จะเดินกลับแล้วแต่หนูเห็นผู้ชายคนหนึ่งเสื้อสีส้ม
ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ย ต้องไปไล่ดูว่าเออมันผู้ชายคนนี้คือใคร
วันนั้นใครแต่งกายลักษณะแบบนี้ใช่ไหมแล้วขึ้นไปตรงนั้นมีตัวตนจริงไหมคนนี้
ถ้ามีเนี่ยเออแล้วแล้วคุณแบกอะไรไปคุณวิ่งไปไหนอะไรยังไง
ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ เด็กยังสังเกตได้ว่าแตกต่างจากคนอื่นในพื้นที่ที่
เขาลงมาเดินช้าแต่คนนี้วิ่งขึ้นไป ทีมข่าวของเราไม่ละเลยเลยค่ะทุกข้อมูลถือว่ามีความหมายมากนะคะ
ข้อมูลจากเด็กแก๊งจำปาเล็กเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นข้อมูลสำคัญ
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตลงพื้นที่แล้วก็ไปที่บ้านของคนที่เคยถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำมาค่ะ
ขออนุญาตเขาว่าขอดูในบ้านหน่อยมีเสื้อสีส้มเสื้อสีแดงแขนยาวมีหมวกปีกตามข้อมูลที่น้องเขาให้มาหรือเปล่า
มีถุงสีชมพงชมพูอะไรหรือเปล่านะคะ บ้านหลังแรกที่ทีมข่าวของเราไปคือบ้านของในซีนามสมมุตินะคะ ครับ
มีเสื้อแขนยาวสีแดงหนึ่งตัวค่ะ มีหมวกแบบมีปีกแต่ไม่คลุมหน้าค่ะ มีถุงกระสอบ มีแต่สีเหลืองกับสีขาวค่ะ
ครับ อันนี้บ้านหลังแรกที่เราขออนุญาตนะคะขอไปตรวจสอบดูหน่อยว่ามีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง บ้านในแชมป์ค่ะ มีเสื้อแขนยาวแต่เป็นสีกรมท่า ได้จากการซื้อสินค้าเกษตร ครับ
ส่วนเสื้อสีส้มก็มีนะคะแต่เป็นแขนสั้นแบบนี้ค่ะ หมวกแบบปีกก็มีแต่เป็นแบบที่ไม่คลุมหน้า ส่วนถุงกระสอบปุ๋ยมีสีฟ้าและสีขาวนะคะ ครับ
บ้านนายเฉลิมค่ะ มีเสื้อแขนยาวสีดำ กับเสื้อลายพรางทหาร มีหมวกแบบมีปีกลายไทยแต่ไม่คลุมหน้าและมีกระสอบปุ๋ยแต่เป็นสีขาวนะคะ
นายนาริน มีเสื้อแขนยาวสีแดงเป็นเสื้อแถมจากการซื้อสินค้าเกษตรเหมือนกัน มีกระสอบปุ๋ยแต่เป็นสีฟ้าค่ะ
บ้านในเต้ยมีเสื้อแขนยาวสีกรมท่ามีหมวกม่วงไหมพรมมีกระสอบสีฟ้าและสีขาว
บ้านนายสมคิด มีเสื้อแขนยาวสีส้มหนึ่งตัวแต่ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ มีหมวกที่เป็นแบบมีปีก มีคลุมหน้าด้วยนะคะแต่เป็นลายสีเขียวๆอะค่ะ กระสอบเป็นกระสอบสีขาว ครับ
บ้านของในเอ มีเสื้อแขนยาวสีส้มสองตัวมีหมวกมีปีกแบบคลุมหน้าแต่เป็นสีเทา มีกระสอบสีขาวและสีฟ้า ครับ
หลังค่ะ ที่บ้านของเราขออนุญาตไปสำรวจดูหน่อยนะคะ ตามคำบอกเล่าของเด็กแก๊งจำปาเล็ก ที่บอกว่ามีพิรุธผู้ชายใส่เสื้อส้มแขนยาวใส่หมวกสีดำปิดหลังปิดหน้าสะพายกระเป๋าคล้ายๆถุงปุ๋ยสีชมพู หายเข้าไปทางแท้งน้ำของหมู่บ้าน ใครับอืม ครับ อืม นขณะที่คนอื่นเขาเดินลงมาแต่ผู้ชายคนนี้แปลกวิ่งขึ้นไปนี่ค่ะ ก็ บ้านทั้ง ครับ
อย่างเรื่องเสื้อสีส้มแขนยาวก็มีอยู่สองบ้าน คือบ้านของนายสมคิดกับบ้านของนายเอ ครับ
ส่วนสีแดงตามคำบอกเล่าของหมอธรรมอะค่ะหมอธรรมตาทิพย์ก็มีที่บ้านของนายซีกับนายนาริน
กระสอบสีชมพูไม่มีที่บ้านหลังไหนเลยนะคะ
แต่ถึงแม้ว่ามีเสื้อคล้ายหรือว่าหมวกคล้าย
ตามข้อมูลของเด็กแต่ก็ยังไม่ได้ไปปรักปรำเขานะคะ
ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นอะไรเพียงแต่ว่าเราลองไปสำรวจดูหน่อย
ว่าบ้านหลังไหนมีสิ่งของต่างเหล่านี้บ้างนะคะ
แต่ถ้าจะนึกย้อนไปถึงการตรวจสอบข้อมูลต่างของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็จะพบว่าช่วงวันแรกก็เคยมีเด็กแก๊งจำปาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า

จำได้ทีมข่าวของเราก็เคยจำลองเหตุการณ์เรื่องเสื้อส้มไปแล้วรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เคยพยายามที่จะไปหาลักษณะของถุงปุ๋ยหรือว่าถุงกระสอบ

เจ้าหน้าที่ก็เคยที่จะไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของขนสัตว์ต่างนะครับ
ที่จะติดอยู่ตามถุงปุ๋ยถุงกระสอบนะครับ
แล้วก็ไล่สอบปากคำผู้ต้องสงสัยไปหลายคนขอข้อมูลชาวบ้านไปแทบทั้งหมู่บ้านแล้ว
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เราพยายามที่จะไปดูว่าเออเขามีอะไรยังไงแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย
เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านได้ฟังไปเนี่ยนะครับ
มีคนนึงชื่อนายนารินนะ
นายนารินเนี่ยตำรวจมาคุมตัวไปสอบปากคำพาไปยังมุกดาหารในตัวเมือง

สามวันแล้วนะยังไม่ได้กลับมาที่บ้านเลย
วันนี้เราก็เลยไปที่บ้านนายนารินหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสพกกตูม
นอกจากนายนารินยังไม่ได้กลับที่บ้านนะครับ
มาเก็บขนสุนัขที่บ้านไปด้วยนะครับ
สุนัขที่บ้านที่ชื่อว่าเจ้าจ่าหลอยอะนะ
ไปตรวจพิสูจน์ บอกว่าต้องเอาไปดูหน่อยเรื่องของดีเอ็นเอนะครับ
เอาตัวนี้ไปหนึ่งตัวนะครับขนสุนัข
ตอนนี้ชาวบ้านก็เลยเอ๊ะทำไมนายนารินถึงถูกคุมตัวไปสอบปากคำนานขนาดนี้
คือคนอื่นเนี่ยตำรวจมาพาตัวไปอย่างมากก็วันเดียวหรือว่าวันสองวัน
นายนารินนี่ไปสามวันแล้วแล้วเมื่อวานนี้มาที่บ้านนายนาริน
มาเก็บขนสุนัขเจ้าจ่าหลอยไปที่มันไปแอบไปกว่าจะออกมาให้ดึงขนไปได้เนี่ยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของนายนารินนะครับ
วันนี้เขาก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับเราแล้วนะครับ
ภรรยาของนายนารินบอกว่า วันที่ตำรวจมานำตัวสามีไปตอนนั้นเธอก็ไม่รู้ว่า ไปในช่วงเวลาไหนอะไรยังไง
เพราะว่าเธอเนี่ยอยู่ที่กกตูมนะครับตอนนั้นตำรวจก็มาพาสามีไปแต่ตั้งแต่ไปในวันนั้นนะฮะ
ไปสามวันแล้วนะครับแต่ก็ติดต่อกลับมาหาแล้วนะครับ
ภรรยาบอกว่าที่สามีติดต่อกลับมาก็ดูทีท่าปกติดีนะ ไม่ได้มีความเครียดอะไร
ก็ถามสามีไปว่าตำรวจเขาจับไปขังเอาไปอยู่ในคุกอะไรยังไงหรือเปล่า
สามีบอกเปล่านะแล้วก็ยังหัวเราะกันได้อยู่ ทำให้ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้น
ไม่ถึงขั้นจะคลายกังวลใจอะไรนะครับก็ยังเป็นห่วงอยู่นั่นแหละ
แต่ก็มันก็รู้สึกดีขึ้นว่าเออไม่ได้ถึงขั้นถูกจับขังคุกเข้าห้องขังอะไรนะครับ

ภรรยาของนายนารินบอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่าตอนนี้ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะครับ
ไม่ได้เกรงว่าตำรวจจะมาซ้อมหรือว่าทำร้ายอะไรสามี
หลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ามีคนที่ตำรวจเนี่ยพาไปสอบปากคำถูกทำร้ายร่างกายเพื่อให้ยอมรับสารภาพ
ตัวเธอก็ได้สอบถามกับตำรวจไปแล้วนะครับรวมถึงตัวสามีด้วย
ทั้งตำรวจทั้งสามีก็ยืนยันว่าไม่มีการซ้อมอะไรกันพาไปพูดคุยสอบถามดี
แต่ถ้าตำรวจจะทำอะไรสามีขึ้นมาจริงเนี่ยเธอบอกว่ามันก็คงไม่โอเคหรอกนะ
เพราะยืนยันว่าสามีเธอไม่ได้ทำความผิดอะไร หากอยากจะสอบถามอะไรอีกเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหา ค่ะ
เชิญพาไปสอบไปถามอะไรได้ตามสบายแต่ก็ขอให้สอบกันดีก็แล้วกัน
แล้วก็เมื่อวานนี้ตำรวจมาเก็บขนสุนัขที่บ้านไปเธอบอกว่าเธอก็ไม่เครียดอะไรนะครับ
ก็เพราะเข้าใจว่าสามีเป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจก็คงทำตามทุกอย่างไปตามขั้นตอน

มาเอาคนมาก็ไม่แปลกเนอะก็อีกอย่างก็มันก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วไง อืมมันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะมาเอา
ภรรยาของนายนารินบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่า
เธอไม่ได้รู้สึกกลัวว่าสามีจะตกเป็นแพ้ในคดีน้องชมพู่นะครับ
เพราะว่าสามีเนี่ยถูกคุมตัวไปนานที่สุดนะนะ
แต่ถ้าเป็นจริงขึ้นมาสิ่งที่ตัวเองจะถามคำเดียวเลยก็คือว่า
อยากกินอะไร แล้วจะไม่ต่อสู้อะไรด้วยนะ
แต่สามีเธอไม่ได้ทำแล้วก็มีพยานซึ่งเป็นลูกชายที่นอนอยู่ด้วยกันในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
สามารถยืนยันได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเธอบอกว่าเธอไม่กลัวเลยไม่กังวลเลย
ที่สามีถูกเรียกไปสอบปากคำสามวันแล้วยังไม่ได้กลับบ้าน
อะไรอะไรอะไรที่รู้สึกว่าทำให้เรามั่นใจกับสามีนะบอ มั่นใจมันก็ ก็ลูกชายก็นอนนำนา เออเพราะว่ามันมีลูกนอนวันนำวันนั้นน่ะจากเห็นมันมีแปลงล้างปิ้งคือการ์ตูนนี้ไป
มันมีลูกนอนด้วยไงอืมไม่ใช่นะนอนอยู่กับบ้านหลังที่น้องนักข่าวเห็นนั่นแหละ
ที่เราตรวจสอบข้อมูลได้นะครับทุกผู้ชมครับเราได้รับข้อมูลจากทางตำรวจนะครับ

ตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนานที่สุด

หากไม่มีข้อสงสัยหรือพิรุธอะไรนะครับ
คาดว่าคืนนี้ตำรวจก็น่าจะให้กลับบ้านได้ นะฮะ ค่ะ อืมทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะคะว่ามีผู้ชายคนนึง

บอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อย่อเป็น
อักษรซอโซ่นะคะเราก็เลยขออนุญาต

หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำ

ปล่อยตัวกลับมาในซีไปข่มขู่ชาวบ้านกกอกค่ะ ใช่ใช่ทีมข่าวทีมข่าวไปขู่คนใน อันนี้คุณภูริพัฒน์นะฮะ
หมู่บ้านว่าห้ามพูดนะ ห้ามให้ข้อมูลกับตำรวจ ห้ามให้ข้อมูลกับนักข่าว
ที่จะซัดทอดมาถึงตัวเขานะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ตาย
ขู่แบบนี้เลยนะคะในซีบอกกับชาวบ้านว่า
คนอย่างเขาเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะ
ถ้าใครไปพูดหรือให้ข้อมูลอะไรระวังให้ดีเดี๋ยวอาจจะเกิด
เนี่ยเหตุไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะมีการทำร้ายถึงขั้น
บาดเจ็บเสียชีวิตแน่ขู่เอาไว้แบบนี้เลยค่ะ ครับ
สารพัดคมคู่เว้าไม่ต้องไปทุพาดพิงถึงคนนั้นคนนี้
เห็นนั้นไม่ต้องพาดพิงถึงเขาเห็นพาดพิงถึงเขาและ
ห้ามมาอันนั้นห้ามมาอันนี้เห็นเห็นมาสักทอดแล้ว
มันน้อยไปซะแล้วแนวนี้นะ หวาย เว้าจังซี่ในหมู่บ้านเลย
ก็ได้ยินแต่คนในแถวหมู่บ้านแล้วก็พาเดี๋ยวย้านล่ะ
นี่ก็พาดิบ่อยากเว้าหยังล่ะ นี่ค่ะแล้วชาวบ้านบอกว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
มันน่ากลัวจริง หลายวันก่อนในซีไปเคาะประตูบ้าน ของชาวบ้านหลังนึงในบ้านกกอกนี่แหละสามสี่ทุ่มแล้วด้วย เจ้าของบ้านเปิดประตูออกมา ในซีทำท่ายกมือขึ้นคล้ายกับปืนนะคะ แล้วจ่อไปที่หัวของเจ้าของบ้านลักษณะข่มขู่ ว่าอย่าไปบอกข้ครับอมูลกับตำรวจนะอย่าไปบอกข้อมูลอะไรที่จะซัดทอดมาถึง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

ถูกมองว่าเป็นคนนอก ถูกมองว่าเป็นคนนอกพื้นที่
ที่อาจจะก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้
ที่ผ่านมาตำรวจก็เรียกสอบซึ่งเราก็ให้ข้อมูลหมดแล้ว อืมให้ความร่วมมือเต็มที่ อืม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่โดนสอบไปกี่รอบอะพูดหน่อย ใช่ครับให้ข้อมูลไปหมดแล้ว ให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนมันโดนสอบหมดอะ

น่าจะโดนหนักกว่าคนอื่นได้ไหมเหมือนถูกระบุ
ปกติครับเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ

ผมจะอยู่ปกติไม่กดดัน
นี่นะคะก็คือตรับใดที่ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
คนในพื้นที่บอกเลยว่าชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมกันแล้วนะคะ
ก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงไปมาว่าตกลงแล้ว
คนร้ายจะเป็นใครใครก่อเหตุ

คือตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าเริ่มสงสัย
พ่อของน้องอาชิเจ้าของรถแบ็คโฮของเล่น
ที่ไปพบในจุดใกล้กับจุดที่พบศพน้องชมพู่
ใช่ค่ะตอนนี้คนในพื้นที่หมู่บ้านกอกบอกสงสัยพ่อของน้องอาชิ
เหตุผลคือวันที่ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคมอะค่ะ
ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลว่าเขาก็ต่อแถวเป็นแบบหน้ากระดานนะคะ
ก็เดินเรียงกันไปช่วยกันค้นหา
ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นตอนที่ชาวบ้านกำลังหากันอยู่
ชาวบ้านเห็นผู้ชายคนนึงใส่เสื้อคล้ายสีขาว
ขี่รถจักรยานยนต์ลงมาจากเขาคนเดียวเลย
ตอนนั้นเนี่ยคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ตัวเขากับชาวบ้านอีกกลุ่มนึงไม่รู้ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คนนั้นคือใคร
จนมีกลุ่มคนที่เดินตามหาด้วยบอกว่า
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะ
ลำดับเหตุการณ์ช่วงเวลาพ่อของน้องอาชิ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไป บอกว่าไปซื้อน้ำมันที่เตางอย
ไปทำข้อไก่ที่สวนแต่สี่
โมงเย็นทำไมมีคนเห็นว่าขี่รถจักรยานยนต์ลงมาจากเขาคนเดียว
แล้วช่วงเวลาตรงนี้พ่อของน้องอาชิทำไมไม่เคยพูดถึงเลย
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่ทำให้คนสงสัย
ก็พ่อน้องอาชิพ่อน้องอาชิ แต่ว่าพี่น่ะไม่รู้หรอกเพราะว่าพี่เป็นคนคนแก่แล้วพี่อะ แต่คนรุ่นราวคราว
น้องอาชินี่เป็นเด็กผู้ชายนะฮะอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกับน้องชมพู่
ประมาณสองสามขวบนะครับเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ย
เคยไปเล่นที่บ้านน้องชมพู่นะครับคุณพ่อของน้องอาชินะครับ
ที่เนี่ยที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นขี่จักรยานยนต์ย้อนทางอะไรมาเนี่ยนะ
ลงมาจากเขา วันนั้นบอกลูกชายไปเล่นด้วยก็เอารถไปเล่นหลายคันอะ
รถของเล่นอะค่ะแต่ตอนกลับบ้านอะ ไม่ได้เอาแบ็คโฮสีเหลืองคันนี้กลับมาด้วย
ใช่ค่ะก็เลยไปเจออยู่เนี่ยค่ะ แต่พอไปเจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคม
ไปหาพยานหลักฐานต่างอีกหลายวันมีวันหนึ่งไปเจอรถแบ็คโฮสีเหลืองคันนี้
ก็ใกล้ใกล้จุดกับที่พบศพ สันนิษฐานเนี่ยก็คือว่ามันก็มีอยู่สองสามอย่างอะนะ
หนึ่งก็คือช่วงที่มีใครก็ไม่รู้ มาอุ้มมาพาหรือจะมาจูงหรือจะมาชวนน้องชมพู่ไปเนี่ย
น้องชมพู่อาจจะถือรถแบ็คโฮติดมือไปด้วย ค่ะหรือคนร้ายอาจจะใช้รถแบ็คโฮนี้ที่น้องชมพู่เขาเล่นอะ
ล่อน้องชมพู่ให้ออกไปกับคนร้าย อ่าส่วนนี้คือที่บ้านนะที่บ้านของน้องอาชิจะเห็นว่ารถเขาเยอะเลยเขาเด็กผู้ชาย นะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมรถแบ็คโฮสีเหลืองคันนั้นถึงไปตกอยู่บนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
ใช่ นะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ ทีนี้พอมีคนเขาบอกว่าไอ้วันที่ตามหากันเนี่ยนะ
เห็นพ่อน้องอาชิเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์สวนลงมาตอนสี่โมงเย็นสิบเอ็ดพฤษภาคม
นี่คุณพ่อน้องอาชิเคยให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ วันนี้เราไปที่บ้านของคุณพ่อน้องอาชิอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะไปถามว่าเออตกลงมันยังไงกัน ก็ไม่เจอนะฮะเพราะว่าเจอแต่คุณแม่
คุณแม่ของ พ่อน้องอาชิเนี่ย บอกว่าปกติแล้วนะครับ พ่อน้องอาชิเนี่ยนะฮะ
เขาก็จะไปทำงานทุกวันนะครับไปทำงานที่สกลนคร
จะกลับมาถึงบ้านก็ช่วงค่ำทุกวันนั่นแหละนะครับ
แม่เนี่ยหรือว่าย่าเนี่ยนะย่าของน้องอาชิเนี่ยนะครับ บอกว่าลูกชายเนี่ยนะครับ
เขาจะมีรถจักรยานยนต์อยู่คันนึงก็พาคุณภูริพัฒน์ไปดู
คือจักรยานยนต์ ที่เป็นจักรยานยนต์ดัดแปลงนะครับเอาไว้ขี่ขึ้นเขามันจะสะดวกนะครับ
เพราะหากใช้รถปกติเนี่ยมันจะขึ้นเขาไม่ได้นะฮะแล้วก็พาเราไปดูนะครับ
ว่าเป็นจักรยานยนต์คันนี้ โดย ย่าของน้องอาชิบอกให้เราฟังนะครับ
บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับลูกชายได้ขับรถไปซื้อของในอำเภอเต่างอย
แล้วก็ซื้อสังกษีเพื่อเอามาทำรั้วไก่ที่สวน ก่อนที่แม่ของน้องอาชิจะไปตาม
แล้วบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป ลูกชายก็เลยกลับมาที่บ้าน
แล้วก็ช่วยออกตามหาน้องชมพู่ด้วยนะครับ
ก็ไปตามหาเสร็จย้อนเข้ามาที่บ้านตอนช่วงเที่ยง
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์คันนี้นี่แหละออกไปตามหาอีกตั้งแต่บ่ายถึงค่ำนะ ย่า
บอกว่า ลูกชายเนี่ยขี่จักรยานยนต์คันนี้ขึ้นไปบนเขาจริงนะครับ
แต่ไปบริเวณทางฝั่งห้วยบุ่ง ซึ่งห่างจากจุดที่เจอแหวนพ่อพอสมควร
จุดที่เจอแหวนเนี่ยพอสมควรนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่า ลูกชายเนี่ยต้อง
ไปเป็นที่ต้องสงสัยของชาวบ้านอะไรพวกนี้ไอ้แหวนอะไรพวกเนี้ย
ที่เจอเนี่ยมันจะเป็นของลูกชายตัวเองหรือเปล่า
แหวนเนี่ยฮะที่คนไปเจอแล้วก็มาโยงว่าเอ๊ะเป็นแหวนของใครอะไรยังไงเนี่ยครับ
ซึ่งผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าลูกชายเขาเนี่ย
ไม่มีทางที่จะไปทำร้ายน้องชมพู่ได้อย่างแน่นอน
เพราะว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายกับพ่อและแม่ของน้องชมพู่
ความจริงเขาเป็นคู่พี่น้องกันตามความเชื่อของชาวบ้าน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันมาโดยตลอดมีอะไรก็แบ่งปันกันน้องอา
หลานชายก็ไปเล่นกับน้องชมพู่ทุกวันเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ลูกชาย
หรือว่าคนในครอบครัวจะไปทำร้ายน้องชมพู่อย่างแน่นอน
พออยู่นะคะกับพ่อแม่น้องชมพู่นะ
ทีนี้ถ้าจะพูดถึงผู้ต้องสงสัยคดีของน้องชมพู่นะคะ
ลุงเขยของน้องชมพู่ลุงพลเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เป็นข่าววันแรก
ลุงพลเป็นคนแรกแรกที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟพร้อมพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ในวันที่พบศพน้องชมพู่ครับเป็นคนนำศพน้องชมพู่ไปชนะสูตร
รับศพกลับมาตอนทำพิธีชาปนกิจศพน้องลุงพลเนี่ยยืนจ้องยืนเฝ้า
อยู่ตลอดนะคะครับพอยังจับคนร้ายไม่ได้ลุงพลไปไปมามา
กลายเป็นผู้ต้องสงสัยถึงขั้นโอ้โหเครียดโกนหัวโกนคิ้วอืม
บอกว่าปลงอยากให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นเหมือนกับผมขึ้นใหม่คิ้วขึ้นใหม่
คำถามคือคนในหมู่บ้านกกอกอะค่ะรู้สึกยังไง
พอเห็นข่าวว่าลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยชาวบ้านคุยกับเราแบบนี้นะคะ
เห็นข่าวแรกแรกสงสารลุงพลนะคะคือเห็นใจลุงพล
ไปไปมามากลายเป็นผู้ต้องสงสัย ลุงพลเป็นลุงเขย
ภรรยาลุงพลคือป้าแท้แท้ของน้องชมพู่ชาวบ้านบอกว่า
แต่พอเห็นลุงพลไปหาหมอดูไปหาร่างทรงไปวัดโน้นไปวัดนี้บ่อย
ชาวบ้านบอกว่าก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้ว พ่อกับแม่แท้ๆของน้องชมพู่ยังไม่ทำขนาดนั้น
เคยชื่นชอบจากเคยให้กำลังใจลุงพลก็แอบรู้สึกว่า
ทำไมลุงพลต้องต้องทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นให้สัมภาษณ์เยอะ
พูดเยอะให้ข้อมูลเยอะไปทำพิธีนั่นนู่นนี่
แบบเนี่ยว่าป้าแท้เนี่ยว่าคือพี่เว้าก็ด้วยนะแบบรุ่งแบบรุ่งคือเนอะ
มันมันมันหลายมันเบาหลายพูดนะ
มีแม่นลุงแท้ๆผมนะความคิดของค่อย
ก็เลยถ้าเดี๋ยวนี้สักอีตุ่นแล้วละ

เลยแต่เก้าสุด

เขาก็เพื่องานเล่าเนอะ

มันสมควรพ่อแม่ผู้เขาไปนะ

ก็เป็นมุมมองของชาวบ้านคนหนึ่ง ค่ะ
ของอย่างนี้มันก็แล้วแต่ใครจะมองอะนะ

ถูกต้องครับก็เราก็พยายามสะท้อน
ความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่ออกมานะ

และเป็นผู้เสียหายโดยตรงจากคดีน้องชมพู่เนี่ย
แน่นอนว่าคือคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่

คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องสูญเสียลูกสาว
วัยสามขวบไปนะครับ

ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวกันแน่

แล้วพาลูกสาวไปทำอะไร

ถึงขั้นเสียชีวิตแล้วทิ้งศพเอาไว้

วันแล้วครับเราไป

แม่ของน้องชมพู่บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ

ณขณะนี้เนี่ยตัวเองรู้สึก

ทั้งเรื่องญาติพี่น้องทั้งเรื่องชาวบ้าน

พิงไปถึง ก็จะมี

ก็ทำให้ตัวเธอเนี่ยกับพ่อน้องชมพู่ก็รู้สึกว่าโอ้โห นี่เพราะว่าเราเพราะว่าครอบครัวเรา ทำให้เขาต้องลำบากหรือเปล่า พอมีข้อมูลตรงไหนปุ๊บ อืม
ไปตรวจตรงนี้พ่อกับแม่น้องชมพู่บอก รู้สึกเกรงใจ ลำบากใจมากที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือญาติพี่น้อง

หาหมอดูหาร่างทรงนะทั้ง

เลยก็ยังไปอยู่ ทั้งทั้งที่ชาวบ้านรวมถึงคนทั้งประเทศ ก็รู้
อยู่ว่า แม่กับพ่อน้องชมพู่ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องนี้ไม่
เคยอนุญาตให้ไปหาให้ไปถามให้ใครมาส่ง แต่ก็ยังมีญาติ
พี่น้องบางคนไปหาร่างทรงอยู่ แม่น้องชมพู่บอกว่า ถ้าหาก
ฟังอยู่เนี่ยอยากจะฝากไปถึง ถ้าเป็นไปได้อยากขอให้หยุด
เถอะ หยุดการทำแบบนี้เสียที เพราะถ้าหากไปแล้วแล้วไปเจอร่าง
ทรงแล้วร่างทรงก็พูดไปพาดพิงถึงคนนั้นพูดไปพาดพิง
ถึงคนนี้ ชาวบ้านที่ถูกพาดพิงก็เดือดร้อนอีก แล้วคนที่
จะจับคนร้ายก็คือตำรวจไม่ใช่ร่างทรงหรือหมอดู
เมื่อยนำการรอคอยค่ะเมื่อยนำหลายหลายอย่างความกดดันเนอะ
ย้านชาวบ้านเขาเจ้าลำบาก เมื่อยนำกระแสเรื่องญาติ
แล้วก็เอ่ออย่างเพื่อนบ้านนะครับยัง
สมมุติว่าบ่สมมุติหรอกเนาะคือจังหมู่บ้านมันเกิดประเด็นไฟช็อตน่ะนะ
เขาก็ห่วงความรู้สึกเขาเนาะอันที่จริงน่ะ
เรื่องไฟช็อตน่าสิเคลียร์อยู่เพราะว่าแพทย์ตรวจแล้ว
เพิ่นน่าสิตรวจง่ายๆก็รู้ค่ะแม่น อันนี้บ่ต้องเว้าอีก
ค่ะ เป็นห่วงเพื่อนบ้านเฮานะคะยันเขารำคาญน่ะอีหยังก็จับมาเว้าเบิดน่ะ
ให้สัมภาษณ์เรื่องไอ้ร่างทรงเรื่องอย่างต่างนี่
เขาน่าสิฮู้คนน่าสิเบิ่งออกว่าหนูบ่มักแบบนี้

เพราะว่าหนูบ่ได้เคยให้อนุญาตให้ไปเลยแล้วเฮาก็

ในความรู้สึกของหนูน่ะหนูมั่นใจว่าคนที่ที่จับผู้ร้ายคือตำรวจ
ถ้าแม่นร่างทรงมาชี้ว่าพ่อชมพู่เป็นคนเฮ็ดเนี่ยมีหลักฐานมาจับพ่อชมพู่บ่

บ่แมนจู่ๆมีหลังส่งมาสี่แล้วสิจับเลย มันจับบ่ได้ครับ
บ่ต้องว่าวดอกว่าเป็นไผ่เป็นไผ่น่ะมันไม่มีหลักฐาน

แม่นค่ะเพราะผู้ใดมีไฟหมองนั่นหมองนี่
มันค่ะแม่นเขาลำบากสิไปให้ไปสวนกลับไปบ่ได้
บัดห้าว่านักข่าวไปถามคันบ่ตอบบ่ให้สัมภาษณ์
น้องชมพู่ยังบอกกับทีมข่าว
ของเรานะครับว่าตอนนี้ตัวเองยังมั่นใจนะครับว่าตำรวจจะสามารถจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ได้ เพราะก็ยังเห็นตำรวจทำงานอยู่ทุกวัน
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าจะจับคนที่ทำจริงไม่ใช่จับแพ้ แต่ก็ต้องให้เวลากับตำรวจหน่อย
คุณแม่บอกนะครับแม้ว่าตอนนี้จะสี่สิบสามวันแล้ว
ส่วนเรื่องที่ว่าหากตำรวจไม่มีพยานหลักฐานอื่น
แล้วก็ ไม่สามารถที่จะมั่นใจว่าจะเอาผิดคนร้ายได้อย่างจริง
เดี๋ยวไปหลุดคดีตอนหลังก็อาจจำเป็นจะต้องแขวนคดี
หรือว่าพักคดีทิ้งการสอบสวนการสืบสวนเอาไว้ก่อนแบบนี้
กว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่อะไรยังไงก็ค่อยว่ากัน
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่รู้รายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
ก็เลยไม่สามารถให้ความคิดเห็นได้ว่าที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ไปแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน
แล้วก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้เนี่ยเอ๊ะตำรวจเขาจะทำยังไงต่อ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับ
เพราะทุกวันนี้เห็นอย่างเดียวก็คือตำรวจยังทำงานอยู่
ตลอดเวลาสี่สิบกว่าวันที่ผ่านมาแม่น้องชมพู่บอกว่า
ได้แต่เฝ้ารอข่าวดีว่าตำรวจจับคนร้ายได้
ถ้าหากรู้ว่าคนร้ายเป็นใครนะแม่น้องชมพู่บอกว่า
อยากจะขอเวลาตำรวจสักห้านาที อยากจะขอห้านาที
อยากจะคุยกับคนร้ายอยากจะถามว่ามาทำลูกสาวตัวเองทำไม
ทำไปเพื่ออะไรนะทุกวันนี้รออย่างเดียว
คุณแม่บอกรอเวลาที่ตำรวจจับคนร้ายได้
ขอเวลาห้านาทีขอถามคนร้ายหน่อย
อันนี้เรื่องเรื่องแบบนี้หนูก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาหอดมือนั่น
เฮาสิรู้สึกจั่งใด ตอนนี้ก็เลยคิดแค่ว่า
เอาเอามือหนีมืออื่นให้มันดีสักก่อนกับพ่อค่ะ
แต่มื้อนี้ก็ยังมั่นใจตำรวจจังได๋ได้แน่ๆ
เพิ่นยังบ่กลับเขาก็ยังมีความหวังอยู่
คุณแม่ก็เคยบอกกับเรานะครับว่าตำรวจก็เคยมาบอก
ว่าไม่ต้องกลัวนะพวกผมไม่ทิ้งไม่ทิ้งคดีนี้แน่ยังทำอยู่ทุกวัน
ใช่ค่ะแม่บอกว่าก็ยังมีความหวังนะคะมั่นใจว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องของสาเหตุการตายของน้องชมพู่อะค่ะ
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้
ทีมข่าวได้ไปคุยกับหมอธรรมตาทิพย์หมอเข้มอะค่ะ
คือหมอธรรมเองเป็นคนในพื้นที่นะคะเหมือนกับเป็นผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านอะ ครับ
ก็เป็นคนที่คนในพื้นที่เคารพนับถือ
ดังนั้นสิ่งที่หมอธรรมพูดก็ดูน่าสนใจสำหรับคนในพื้นที่เองด้วยนะคะ
คือหมอธรรมบอกว่าเคยนั่งทางในเคยเห็นว่าคนร้ายที่มาอุ้มน้องชมพู่ไปเนี่ยมีสองคน
คนนึงที่เป็นคนอ้วนเป็นคนนอกหมู่บ้าน
ส่วนคนผอมเป็นคนในหมู่บ้านกกอก
ทั้งคู่อายุประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าปีอันนี้คือสิ่งที่หมอธรรมบอกนะคะ ครับ
แล้วหมอธรรมก็บอกด้วยว่าสาเหตุเกิดจากคนร้ายไม่พอใจพ่อน้องชมพู่บางอย่าง
เกิดความแค้น พาตัวน้องชมพู่ไปต่อรอง
แต่เจรจาไม่เป็นผล น้องชมพู่ก็เลยจบชีวิตลง
แล้วก็บอกด้วยว่าคนร้ายเคยไปบ้านน้องชมพู่สามครั้ง
คนร้ายเป็นคนที่ชำนาญการเดินป่าเขา
อันนี้ข้อมูลจากหมอธรรมเป็นแบบนี้นะคะ
คือพอมีข้อมูลจากหมอธรรมมาในลักษณะแบบนี้
มีคำพูดของหมอธรรมที่ว่าคนร้ายไม่พอใจพ่อน้องชมพู่บางเรื่อง
นี่ค่ะก็มีการพยายามตีความว่าเอ๊ะ
พ่อน้องชมพู่จะไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครไหม
ก็วิเคราะห์กันไปว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดไม้เถื่อนไม้พยุงหรือเปล่า
และหมอธรรมก็บอกด้วยว่าคนร้ายชำนาญการเดินป่า
ก็อาจจะไปเทียบเคียงกับแก๊งตัดไม้เถื่อนก็น่าจะเชี่ยวชาญชำนาญในการเดินป่า ครับ
คำว่าคนร้ายเคยไปบ้านน้องชมพู่สามครั้ง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องชมพู่เคยเห็นหน้า
คุ้นเคยคนร้ายอุ้มไปน้องก็เลยไม่ร้อง
มันก็เอาไปเทียบเคียงได้หลายอย่างนะคะคุณผู้ชมเป็นเพียงการ
ตั้งข้อสังเกตและสันนิษฐานจากข้อมูลของหมอธรรมนะคะ
แต่ประเด็นนี้นาริสบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตคุณพ่อน้องชมพู่ว่าขอถามหน่อยเถอะ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายไม่พอใจบางเรื่องของพ่อน้องชมพู่ก็เลยมาก่อเหตุนี้หรือเปล่า
คุณพ่อบอกว่าคือมันมีกระแสข่าวบอกว่าพ่อน้องชมพู่เคยขัดแย้งกับชาวบ้านที่ลักลอบตัดไม้พยุงในหมู่บ้าน
ตอนนั้นเนี่ยอาจจะไปเห็นชาวบ้านคนนึงว่าแอบลักลอบตัดไม้พอไปเห็นก็เรียกร้องเอาเงินถ้าไม่ให้ก็จะเอาเรื่องไปบอกตำรวจลักษณะแบบเนี้ย มันมีจริงไหม ครับ
พ่อน้องชมพู่บอกว่าไม่มีค่ะไม่เคยไปขัดแย้งอะไรกับชาวบ้านเรื่องของการลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ ครับ
ไม่รู้ว่าไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อน้องชมพู่เพิ่มเติม
คือเสียงเสียงพ่อน้องชมพู่เนี่ยมีแน่เรื่องนี้ใช่
เพราะว่าถือว่าถูกพาดพิงก็ต้องอธิบายอะ ครับถูกต้องก็ต้องชี้แจงค่ะ
อะเดี๋ยวช่วงตามกันต่อคดีน้องชมพู่นะคะ
หลายคนบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นพ่อของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
คือวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อของน้องชมพู่กรณีที่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตกรณีหมอธรรม
บอกว่าเอ๊ะคนร้ายที่มาก่อเหตุร้ายกับน้องชมพู่เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่พอใจพ่อน้องชมพู่บางสิ่งบางอย่าง
เกิดความแค้นกลายเป็นว่าน้องชมพู่ก็เลยต้องมาเสียชีวิต
ก็เลยมีการสันนิษฐานไปว่าพ่อของน้องชมพู่ไปมีความขัดแย้งกับคนในพื้นที่
มีความขัดแย้งกับแก๊งที่ไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอะไรหรือเปล่า
พ่อของน้องชมพู่ยืนยันเลยว่าไม่มีความขัดแย้งกับคนในพื้นที่เลย
พ่อไม่ได้มีความขัดแย้งกับคนที่ไปลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ด้วย
ไม่รู้ว่าข่าวนี้เอามาจากไหนใครเป็นคนปล่อยข่าว
บางทีคนก็เล่าปากต่อปากต่อปากเรื่องมันอาจจะผิดเพี้ยนไป
จำผิดคนหรือเปล่าพ่อไม่เคยทะเลาะกับใครทั้งนั้นนะคะ

เคยมีไหมที่ไปมีปัญหากับคนที่ชาวบ้านกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ลักลอบตัดไม้พยุง
ไม่มีนะครับไม่มี พ่อเคยไหมเห็นกลุ่มความลับใครไว้เฮ้ย
มึงตัดอ่าเฮ้ยนายตัดไม้นะเดี๋ยวจะเอาเรื่องไปบอกเจ้าหน้าที่
จะไปบอกตำรวจไม่มีครับยืนยันว่าไม่มียืนยันว่าไม่มีครับ
แล้วเขาเอาข่าวนี้มาจากไหนครับ อันนี้พ่อก็ไม่ทราบนะ
อยากจะถามเขาอยู่ เออว่า ได้มาได้ยังไงอะไรครับ
เขารู้กับเขาเขาอยู่กับพ่อตลอดเลยเขาถึงรู้นะครับ ครับ
ไม่เคยสนิทกับเจ้าหน้าที่อุทยานไหมครับ ไม่เคยไปต่อรองเรื่องเงิน ไม่เคยครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีความขัดแย้งเรื่องนั้นเลย
ไม่มีครับ อืม ปกติพ่อขึ้นไปหาของป่าหรือว่าขึ้นไปบนภูเหล็กไฟบ่อยไหม
ไม่ขึ้นนะถ้าถ้าพ่อขึ้นจะขึ้นภูผาแอกครับ อ่าขึ้นไปทำอะไรนะส่วนใหญ่
ทางนี้มันจะมีแบบถ้าหาเห็ดจะมาทางภูเหล็กไฟ
ถ้าไปหาล่าสัตว์ต้องไปทางภูผาแอกครับ อ๋อครับ ก็แปลว่าไม่ค่อยขึ้นไปด้วยซ้ำ
ตอนเป็นวัยรุ่นพ่อเป็นไปขัดแย้งกับใครไหมก็ที่นึกได้
ถ้าที่นึกได้ไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่เคยไป ไปเล่นบ้านไหนก็ไม่เคยว่าจะมีตีกัน
กับใครเลยพ่อไปเล่นไปคนเดียว ก็ไม่มีผิดใจใคร ครับ
เพราะแปลว่าเรื่องเรื่องนี้อาจจะเป็นพูดกันปากต่อปากแล้วมัน
ใช่ครับครับ ไม่รู้ว่าเป็นพ่อหรือเปล่าหรือว่าคนอื่น ครับ
อืมพอน้องชมพู่เป็นคนพูดน้อยนะคะก็ตอบสั้นแล้วก็ไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ประเด็นนี้มันก็เป็นประเด็นต่อเนื่องจากหมอธรรมตาทิพย์ในพื้นที่ล่ะค่ะ
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าคนร้ายไม่พอใจอะไรพ่อน้องชมพู่หรือเปล่า
อ่าแล้วก็บอกว่าจำไม่ได้หรือเปล่าอาจจะลืมไปแล้วเนี่ยค่ะ
น้องชมพู่ยืนยันไม่มีนะครับไม่เคยมีเรื่องปัญหาอะไรกับใครนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นที่คนเขาก็ถามกันอยู่นะครับ
อ่าทางเฟซบุ๊กไลฟ์นะครับของไทยรัฐนิวโชว์นะ
ยูทูปที่ท่านชมอยู่นะครับท่านก็ส่งข้อความมาถามกันอยู่
แลกเปลี่ยนกันอยู่เยอะทางสังคมออนไลน์ก็แลกเปลี่ยนกันเยอะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เองบอกว่าก็ได้ยินข่าวเรื่องนี้อยู่บ้างนะครับ
ก็เป็นคำถามที่ผู้คนเขาติดใจว่าเอ๊ะ
ทำไมพ่อกับแม่น้องชมพู่ไม่ขึ้นไปหาลูกบนเขาบนภูเหล็กไฟเพื่อตามหาลูก
หรือวันที่เจอศพก็ไม่ได้ขึ้นไป
ก่อนที่จะพบศพบอกว่าเจอแล้วก็ไม่ขึ้นไป
มันผิดวิสัยคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือเปล่า วันนี้นะครับคุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
ที่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ ก็เลยถามให้นะครับ
เลยถามให้จะได้ เคลียร์ความคาใจปมข้อสงสัยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
โดยเฉพาะที่ว่า ที่น้องหายไปนะครับ
อ่าแล้วมันมีอีกประเด็นนึงนะครับมีชาวบ้านบอกว่า
เห็นพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ย ไปหาน้องชมพู่ บนภูเหล็กไฟในวันที่น้องหายไป
แล้วก็เห็นว่าทั้งสองเนี่ยกลับลงมาเกือบตีสอง
ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านหลายคนไม่ได้ออกไปตามหาแล้ว
นั่นเท่ากับว่ามีสองปมหนึ่ง สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่เขาตามหากันนะครับเห็นพ่อกับแม่น้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วลงมาตอนเกือบตีสอง สองวันสิบสี่พฤษภาคม
ที่มีคนบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วทำไมไม่ขึ้นไปนะฮะ
กับแม่น้องชมพู่บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวสิบเอ็ดพฤษภาคม
ตอนนั้นได้ออกตามหาน้องชมพู่เกือบทั้งวัน ตั้งแต่น้องหายไปตอนเช้า
กระทั่งช่วงเย็นก็ยังเดินหาอยู่นะครับเพียงแต่ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาเท่านั้น
ทีนี้พอหาทั้งวันแล้วไม่เจอก็เลยกลับมานั่งพักเหนื่อยที่บ้าน
นะตอนห้าหกโมงเย็น คลิปที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นคลิปที่
สดิ้งเองก็ถ่ายไว้ตลอดนะฮะตอนที่ไปช่วยตามหาน้องสาวนะ
แม่บอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
มาพักเหนื่อยที่บ้านตอนห้าหกโมงเย็นหลังจากนั้นพักเหนื่อยเสร็จ
มันก็ใกล้ค่ำแล้วพ่อน้องชมพู่ก็เลยออกไปค้นหาลูกสาวอีก
ทีนี้ไปกับกลุ่มชาวบ้านที่เป็นผู้ชายประมาณเจ็ดคนค่ะนะ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเจ็ดคนในวันนั้นที่พ่อน้องชมพู่ไปเนี่ย
มีในหลิวในหลิวเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน กกตูมนะ
มีในล้านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกกตูมมีในมาตร
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกกตูมเหมือนกัน แล้วก็มีในซี
ซีนี่เป็นเพื่อนบ้านมีในตุ๋งที่เป็นเพื่อนบ้าน
มีช่างวาด้วยช่างวานี่เป็นเพื่อนของแม่น้องชมพู่
แล้วก็มีน้าเสริมน้าเสริมคือน้าเขยของน้องชมพู่
ช่วงเวลาที่ทั้งหมดขึ้นไปเนี่ยคือประมาณสองทุ่มนะครับ
ซึ่งได้เดินขึ้นภูเหล็กไฟไปหาน้องชมพู่ใช้วิธีก็คือเดินเรียงหน้ากระดาน
แล้วก็จะหยุดนั่งเฉยเพื่อฟังเสียงเผื่อจะได้ยินเสียงเด็กร้อง
หรือว่าเสียงอื่นอื่นโดยมีการเดินจากสวนยางพารา
โรงเรียนเก่านะครับแม่น้องชมพู่บอกว่า
ระหว่างที่พ่อน้องชมพู่กับเพื่อนนะรวมแล้วก็ประมาณเนี่ยฮะ
คนเนี่ยนะครับกำลังหาน้องชมพู่อยู่ ตอนนั้นไฟฉายส่องกบของพ่อที่เป็นไฟฉายสีเขียวนะครับที่คาดอยู่ที่ศีรษะเนี่ย
แบตเตอรี่มันหมด ในหลิวซึ่งเป็นชาวบ้านบ้านกกตูมที่ไปช่วยกันค้นหานะครับแล้วก็เดินอยู่ด้วยกัน พ่อของน้องชมพู่ก็เลยเรียกในหลิวขอความช่วยเหลือให้เปิดไฟฉายโทรศัพท์ให้หน่อย แล้วก็เดินทางกลับมาด้วยกันสองคนก่อน
เดินลงมาก่อนสองคน พ่อน้องชมพู่บอกว่าตัวพ่อเดินตามหลังในหลิว ก็เดินตามลงมาด้วยกันนะครับ ระหว่างทางไม่มีการแยกกันเดินออกไปไหนเลยนะครับแล้วก็เดินกลับมารวมกันที่สี่แยกบริเวณป่ายางพารา หลังบ้านของอคุณยายคนหนึ่ง แล้วก็เดินกลับมารวมกลุ่มกันข้างล่างตอนนั้นก็ประมาณนู่นแล้ว ตีหนึ่งตีสองแล้ว เพราะว่าตอนขึ้นไปเนี่ยคือสองทุ่ม นะครับ ช่วง อืมค่ะ
ตีหนึ่งตีสองลงมาครบกันหมดก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เพราะไม่เจออะไรเลยขึ้นไปไม่เจอเบาะแสไม่เจอวี่แววอะไรของน้องชมพู่เลย
หาย บางคนบอกว่าพ่อไม่ได้ตามหาเลย ตาม อืม ไม่จริงไม่จริงตามหาทั้งวันทุกวัน อ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงตอนกี่
โมงถึงขึ้นไปบนเขาฮะ วันนั้นประมาณสองทุ่มนะ แบบคุยกันแล้ววางแผนว่าจะไปตรงไหนตรงไหนกัน แล้วก็เราก็ไปกัน แบบเรียงหน้ากระดาน ไปเลยครับ แบบห่างกันประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรไป เห็นครับ เพราะว่ามีไฟส่องทุกคน เออ ครับ อืม จะเห็นกันทุกคนไหมครับพ่อ ช่วงที่ไฟฉายดับเนี่ยประมาณกี่โมงครับ ของ พ่อก็ ประมาณก็จะลงมาแล้วนะครับ ประมาณ ตีหนึ่งครับ อืม
ก็มองเห็นว่ามีไฟดวงหนึ่งอยู่อยู่ใต้พ่อลงมาพ่อก็เรียกแล้วเขาก็ขึ้นไปรับพ่อ

ไม่มีครับเพราะว่าคนทุกคนก็เดินมาพร้อมไล่เรียกกันแล้วก็มานั่งพักที่ทางแยกนี้

ครับแล้วก็คุยกันแล้วเขาก็มาที่บ้านด้วย มาคุยกันประมาณตีสองเขาก็กลับ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นที่มีคนบอกว่าเอ๊ะวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยทำไมช่วงตีหนึ่งตีสอง
เห็นพ่อน้องชมพู่เดินกลับลงมาจากบนเขาภูเหล็กไฟคนเดียว

คนก็ต้องสงสัยว่าแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวแล้วตัวเองเป็นคนเอาลูกสาวไปทิ้งไว้ตรงนั้นหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคุณพ่อยืนยันว่าไม่ใช่นะครับขึ้นไปสองทุ่มเนี่ยไปกันหกเจ็ดคน

แต่ตอนนั้นแบตเตอรี่หมดนะฮะไฟฉายที่คาดศีรษะหมดก็เลยเดินลงมาก่อนแล้วตอนเดินลงมาก็เดินลงมากันไม่พร้อมกัน
แต่มีพยานว่าเดินลงมา ขึ้นไปพร้อมกันแล้วก็เดินลงมาในเวลาใกล้เคียงกันมารอเจอกันข้างล่างถึงจะแยกย้ายกันกลับบ้าน
ส่วนคุณแม่น้องชมพู่นะครับบอกกับคุณนฤทธิ์ว่า ตัวแม่เนี่ยออกเดินตามหาลูกสาวทั้งวันเหมือนกันเพียงแต่แม่ไม่ได้ขึ้นไปหาบนเขานะแล้วก็มาหยุดพักในช่วงเย็นๆเกือบค่ำนะครับ ก็จะเดินตามหากับกลุ่มชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะครับตัวแม่คิดว่าหากน้องชมพู่เดินหลงจริงในตอนนั้นนะวันนั้นนะสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย ไม่น่าจะไปไหนไกลมาก แล้วลูกสาวก็ไม่น่าจะเดินไปในที่ที่เป็น
ก็เลยออกเดินตามหาแถวรอบด้านล่างของตีนเขาซึ่งเป็นทางที่ชาวบ้านเขาเดินกันอยู่แล้วมากกว่า
รัดยางแล้วก็กลับมาที่บ้านค่ะแต่แม่ยังกลับไม่ถึงทางรัดยางเลยพ่อก็โทรบอกว่าตำรวจมารอที่บ้านนะ
นี่คือวันที่ตามหากับช่วงเวลาที่ตามหากันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใช่ไหมแล้วสิบสี่พฤษภาคม
คำถามที่ว่าพอมีคนแจ้งว่าเจอรองเท้าแตะแล้วนะเจอน้องชมพู่แล้วเนี่ย
ทำไมพ่อกับแม่ไม่ขึ้นไป คุณพ่อคุณแม่ก็เคยบอกเอาไว้แล้ว
บอกตอนนั้นก็หาอยู่ข้างล่างแล้วก็เอารู้ว่าเจอแล้วก็จังหวะ
คิดว่าไม่น่าเป็นอะไรอะเจอแล้วล่ะเชื่อว่ายังไงลูกสาวต้องมีชีวิต
ก็เลยเอากระเป๋าที่ใส่เสื้อผ้าใส่นมอะไรไว้ให้ลูกสาวเวลาเจอ
จะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเพราะว่าหายไปหลายวันฝากลุงพลขึ้นไป
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่บอกว่าคือมีความหวังว่าน้องมีชีวิต
เพราะบอกว่าเจอรองเท้าเจอน้องยังดีใจอยู่เลยอะตามภาพตอนแรกอะ
ฝากลุงพลขึ้นไปก่อนใช่ เพราะว่ากะว่าน้องหายไปหลายวัน
น่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแน่ฝากของกินอะไรไปด้วยนะคะ
พอลุงพลขึ้นไปถึงเอาแจ้งเรามาอีกทีนึงคือ
เอาเด็กเสียชีวิตทีนี้ก็ขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะเป็นลมพ่อนี่เป็นลมนอนไปเลยใช่
นี่ก็คือคำถามที่พ่อกับแม่น้องชมพู่ตอบคำถามของทุกคนว่า
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันแรก
ที่ลูกสาวหายตัวมาถึงสิบสี่พฤษภาคมวันที่เจอแต่ก็เสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ค่ะก็มีคนที่เป็นพยานยืนยันความเคลื่อนไหวของพ่อน้องชมพู่นะคะ
ก็คือคนที่พ่อน้องชมพู่พูดถึงอะค่ะที่ชื่อว่าในหลิวที่เป็นเจ้าของปั๊มกกตูมอะค่ะ
หลิวก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราว่าก็อยู่กับพ่อน้องชมพู่จริง
ก็ช่วยกันตามหาน้องชมพู่จริงจริงนายพิเชษศรีภูลนะคะ
หลิวคนนี้ค่ะเป็นชาวบ้านกกตูมก็พ่อน้องชมพู่ก็บอกว่าอะก็ขึ้นไปกับในหลิวด้วยอะ
วันเกิดเหตุก็เดินไปหาน้องชมพู่กันบนภูเหล็กไฟคืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
หลิวบอกว่าตอนนั้นก็ได้ยินเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านกกอกว่าน้องชมพู่หายไป
ก็เลยไปช่วยตามหาด้วยอีกคนนะคะ
ขึ้นไปตามหาน้องตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบนาที
ก็เดินรวมกลุ่มกันไปเป็นผู้ชายหมดเลยหนึ่งในนั้นคือพ่อน้องชมพู่ ที่ไปด้วยกัน
หลิวบอกว่าระหว่างทางที่กำลังหาน้องอยู่อะค่ะ
ไฟฉายคาดหัวของพ่อน้องชมพู่ดับก็เลยเอาไฟฉายส่องช่วย
แล้วก็ได้เดินตามกันลงมาจากเขาก็ตรงกับที่พ่อน้องชมพู่บอก
ว่าไฟฉายคาดหัวของพ่อดับก็คือพูดตรงกันเลยบอกเหมือนกันนะคะ
ส่วนระยะเวลาว่าลงมาจากเขาเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
หลิวบอกว่าจำไม่ได้หรอกรู้แค่ว่าก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วอะ
ว่าเห็นแสงไฟกันไปตลอดเป็นแนวไปอยู่ไปแนวแนวไป เพราะว่าเขาจะอยู่สูงกว่าเพื่อนเลาะเลาะไป ลงมาแล้วก็เป็นผมแล้วก็เป็นกระแตแล้วก็เป็น นาย กระแต มันแบบ แตกหน้าผากนะ แต่จับอย่างนี้นะ จับจับจับ ช่วงลักษณะ อ่าอ่าอ่า อ่า ช่วยช่วยยังไงให้เขาอะ ก็ส่องดูเนี่ยแหละครับแค่นั้นแหละครับไม่มี
นั่งไม่จะเดินเดินช้า เดินช้าวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมาอย่างนี้ ในหลิวบอกว่าการหายตัวไปของน้องชมพู่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากนะคะ
ที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ตั้งข้อสังเกตว่าช่วงที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่ช่วงฤดูเก็บเห็ดดังนั้นชาวบ้านหมู่บ้านอื่น
ที่จะผ่านทางเข้ามาในหมู่บ้านกกอกเป็นไปได้ยากมาก
ถ้าจะมีก็น้อยมากจริงคือแทบเป็นไปไม่ได้เลย
คนนอกพื้นที่จะเข้ามาก็เลยคิดว่าคนก่อเหตุ
น่าจะต้องเป็นคนในหมู่บ้าน หรือต้องเป็นคนรู้จัก
ต้องเป็นคนใกล้ชิดกับคนที่บ้านของน้องชมพู่
รู้ช่วงเวลาที่คนในบ้านพ่อแม่ออกไปทำงานไม่มีใครอยู่
น้องชมพู่อยู่กับน้องสดิ้งเพียงลำพัง
ว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านน้องชมพู่อะค่ะ

แม่ มันก็น่าคิดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
วันนั้นตำรวจก็บอกอยู่ตลอดนะครับทุกผู้ชมครับ
คดีนี้แม้ว่าพื้นที่จะเป็นวงจำกัดเพียงแค่ในหมู่บ้าน
แล้วก็เขาแถวหมู่บ้านค่ะแต่มันยาก

หลักฐานจากกล้องวงจรปิดอะไรก็ไม่มีเลย

ในเมื่อคำตอบทางนิติวิทยาศาสตร์
จากการสืบสวนสอบสวนจากการคลี่คลายคดีมันยังไม่ออกมา ค่ะ
มันก็ต้องมีการแสวงหาคำตอบจากทางเชิงศัยศาสตร์ความเชื่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาสี่สิบสามวันเนี่ย
มีพระ มีร่างทรง หมอธรรมหมอดูออกมาทำนายทายทัก
คาดการณ์ระบุเรื่องวันเวลาเรื่องคนร้ายต่างนานานะครับทุกผู้ชมครับ
มาที่บ้านมาที่พื้นที่นะ
ส่งข้อความโทรศัพท์มาหาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เยอะแยะไปหมดนะครับ
วันนี้นะครับ เราลองมาดูหน่อยนะครับว่าคำคำทำนายทายทักนะ
เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยบอกไว้ว่ายังไงบ้าง
วัดถ้ำจานครูภูหินต่างก่อนนะครับ
นิมิตเนี่ยเห็นคนร้ายสองคนแล้วก็มีคนที่มาช่วยเนี่ย
เป็นพระเดือนชัยนะครับนี่นะฮะพระเดือนชัยนะครับท่านผู้ชมครับพระเดือนชัย
เจ้าวาดวัดถ้ำจานครูภูหินต่างนะครับที่เคยบอกเอาไว้นะครับ
ที่สำคัญหนึ่งในคนร้ายเนี่ย มีลักษณะแบบที่ จำได้ที่เห็นนะ
นิมิตเห็นนะเพราะว่าใส่หมวกแบบคาวบอยนะนี่พระเดือนชัยเคยบอกว่าเห็นแบบนี้
มีพระอีกรูปหนึ่งนะครับที่เคยมาในพื้นที่แล้วก็บอกเอาไว้
คือพระมานะชัยนะครับเป็นพระจากวัดป่าธรรมเจริญนะครับ
เดินทางไปทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ระหว่างทำพิธีเนี่ยบอกว่าก็นิมิตเห็นคนร้ายสองคน
คนหนึ่งผอมสูงอีกคนหนึ่งอ้วนแล้วเป็นคนที่ทำร้ายน้อง
วิชาอาคมปิดบังเกี่ยวกับหลักฐานต่างเอาไว้
พระมานาชัยเนี่ยบอกว่าตำรวจไม่ต้องตามจับให้เหนื่อยหรอก
เดี๋ยวคนร้ายจะออกมามอบตัวเองในวันพระใหญ่
วันพระใหญ่ช่วงเวลาใกล้กันก็ผ่านไปแล้ววันหนึ่งนะครับ
มิถุนา นี่ก็เหลือยี่สิบแปดมิถุนานะครับ
แล้วก็มีอีกวันหนึ่งก็นู่นเลยครับห้ากรกฎาคม
เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมาตามนัดกันหรือเปล่า
มีท่านพระครูบาอรุยชาตินะครับ
ท่านเป็นจ้าวาดวัดแสงแก้วโพธิญาณที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ตอนนั้นท่านเคยไปทำพิธีเปิดป่าให้กับยายพรที่หลงป่า
หลงป่าไปห้าวันทำพิธีตอนเที่ยงตีห้าอีกวันหนึ่ง
ยายพรออกมาเลย เราได้ไป พูดคุยกับท่านพระครูนะฮะ
ครูบาท่านก็เลยบอกมาเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่ที่เราถามด้วยนะครับ
ท่านยืนยันว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวความอาถรรพ์เวทมนต์อะไรทั้งสิ้น
ก็คือคดีฆาตกรรมนี่แหละนะครับ
คนร้ายเนี่ยท่านครูบาริยชาติบอกกับเรานะครับ
บอกว่าคนร้ายมีหนึ่งถึงสองคนนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคนใกล้ตัว คนในครอบครัว
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรยังไง

มีพระอีกรูปหนึ่งนะครับที่เคย ทำนายเอาไว้นะครับ
ก็คือพระอาจารย์ลายเป็นเจ้าสำนักสงฆ์โครันนาอยู่ในพื้นที่นี่แหละครับที่กกตูม

แล้วบอกว่าเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายผิวดำแดง
เอาเสื้อน้องชมพู่เสื้อกล้ามที่น้องใส่วันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วยังหาไม่เจอเนี่ย
เอาไปซ่อนไว้บนแหล่งน้ำบนภูเขา
โดยใส่ถุงมัดปากแล้วใช้หินถ่วงเอาไว้
พระอาจารย์ลายบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งของคนในครอบครัว
น่าจะมาจากปัญหาเรื่องของที่ดินหรือว่ามรดกที่แบ่งกันไม่ลงตัว แล้วสุดท้ายมีคนมาทำกับเด็กมาลงกับเด็ก นี่นะครับ
ร่างทรงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพ่งกระแสยาน บอกว่าเห็นคนร้ายมีด้วยกันสองคนเป็นคนมีวิชาอาคมเล่นคุณสัยมนต์ดำ
วิชาสับเปลี่ยนที่ซ่อนหลักฐานไปมา
หมอธรรมตาทิพย์เคยแนะนำให้พ่อกับแม่น้องชมพู่ไปไหว้นะ

ช่วยตามหาคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวนะครับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ
ช่วยเปิดทางให้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ไปทำนะ ใช่ ไปทำ
ตั้งแต่โอ้โหช่วงแรกแรกเลยอะที่ตอนนั้นยังจับคนร้ายไม่ได้แต่ตอนนี้
ก็สี่สิบสามวันแล้ว มีร่างทรงอีกคนนึงนะครับ พ่อปู่ต้นยางไพ
ครับเราก็เคยไปถามมานะเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าเป็นร่างทรงของ
ปู่ต้นยางไผ่นะบอกว่าพอทำพิธีเสร็จเนี่ยร่างทรงประทับ
เนี่ยตอนนั้นก็ตัวสั่นเลยนะเนี่ยฮะ แล้วก็มีนิมิต บอกว่านิมิตเห็น
คนร้ายมีสองคน คนหนึ่งเป็นคนนอกพื้นที่บ้านกกอกอีกคนนึง
เป็นคนในพื้นที่หมู่บ้าน แล้วคนร้ายสองคนนี้ก็ยังอยู่นะยัง
อยู่แบบไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรยังอยู่แบบสบายดีเดินไปเดินมา

แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง ครับ ถูกต้องค่ะ อืม
พอในมุมของความเชื่อเนี่ยนะคุณภาคภูมิพูดถึงพระ
เดือนชัยก็เลยทำให้นึกขึ้นมาว่าเออทีมข่าวของเรายังไม่เจอเลย
อันนี้ก็ไม่เจอแต่ว่าตอนนี้เจอในโลกโซเชียลนะคะ
คือคนแชร์คลิปกันเยอะเลยครับเป็นคลิปของ
พระเดือนชัยปลุกเสกพระเครื่องค่ะนี่นะคะแต่คาด
ว่าคลิปนี้เป็นการปลุกเสกก่อนที่จะมีคำสั่ง
ให้พระเดือนชัยออกจากพื้นที่มุกดาหารนะคะ
แต่เพิ่งจะมาแชร์กันเยอะนะตอนนี้

ค่ะคนที่แชร์คลิปนี้ก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับ
คาถาในการปลุกเสกคนจะใช้คำว่าแปลกค่ะ

ลองฟังอีกทีสิ
นึกถึงเพลงของอาจารย์เพลินพรมแดนเลย
เนี่ย แต่แน่วแต่แน่วค่ะ

แต่แนวแต้วอะไร อาจจะของอาจารย์เดือนชัย อันนี้แต่แนวแต่แนว
ค่ะ คือพระที่เห็นปลูกเสกอยู่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นพระรุ่นที่หนึ่งอะไร
ที่ตอนนั้นเขาไปทำพิธีปลุกเสกที่นครนายกอะ ค่ะ
ที่ไปหมุนแล้วก็ไปปลุกเสกพระรุ่นที่หนึ่งตอนนั้นน่ะ
หลังจากที่ไปที่ภูเหล็กไฟไปช่วยดูเรื่องคนร้าย

แล้วก็ไปเขียนอัคระอะไรต่างนานาลักษณะตัวอักษรตัวเลข
แล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลคนก็ ไปซื้อ
คืองวดแรกเนี่ยถูกก่อนนะหนึ่งมิถุนายนนะครับ
ก็เลยนี่เลยปลุกเสกพระรุ่นหนึ่ง
หลังจากนั้นช่วงที่ไปปลุกเสกพระรุ่นหนึ่งแถวนครนายกเนี่ยนะฮะ
ที่สถานที่ที่เขามีการปลุกเสกกันเนี่ย
ก็เขียนนู่นเขียนนี่อะไรเยอะแยะไปหมด

คนก็ไปตีความอะไรต่างนานา

ทีนี้รุ่นที่สองนี่ไม่รู้ว่าใช่ในคลิปนี้หรือเปล่า
เพราะรุ่นที่สองยังไม่ทันได้ปลุกเสกอะไรเลย
มีคำสั่งของคณะสงฆ์ที่มุกดาหารออกมาก่อนไง
ริแล้ว แล้วสำนักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่างที่ท่านอยู่เนี่ย
มันอยู่ในที่กรมป่าไม้เขาท่านก็ไม่ได้ขออนุญาต
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญให้ท่านเนี่ยกลับไปยังวัดต้นสังกัดที่อุปชาบวชให้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว
เพราะทีแรกเราก็พยายามไปตามหาที่อุดรธานี
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นบ้านเกิดของพระเดือนชัย
แล้วก็มีสำนักของตัวเองที่นั่นก็ใช้ที่ดินของแม่ทำเป็นสำนักมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราไปถามญาติญาติของพระเดือนชัยที่นั่น
ก็บอกว่าโอ้ไม่ใช่สำนกสำนักอะไรหรอก ก็สร้างบ้านไว้ให้เขาอยู่แหละ
แต่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปกันเยอะนะคะ
คือทีมข่าวไปทีไรก็เจอแต่ลูกศิษย์ไงไม่ได้เจอพระเดือนชัย
ตั้งแต่ออกจากมุกดาหารนะ แต่ลูกศิษย์ก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้คาดว่าพระเดือนชัยจะไป ถูกต้อง
นครนายกช่วงปลายเดือนนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง สามสิบ ประมาณเนี้ย
ทีแรกบอกว่าไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่ศรีสะเกดก่อน
เราตามไปก็ไม่ทันเจอใช่ไปจริงแต่ออกไปจากวัดก่อน
พระที่วัดบอกว่าอ๋อมาจำวัดอยู่ที่แรกบอกจะขอจำวัดอยู่สักสามสิบวัน
แต่บอกว่าโอ้โหไปเจอวิญญาณเหมือนลึกอะไรอะเข้าฝันอะ
เป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสที่มรณภาพ ใช่
ท่านมาหามาเข้าฝันก็เลยแบบไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
ท่านมาเล่นด้วยอะไรด้วยก็เลยขนข้าวขนของไปไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
แต่มีลูกศิษย์ที่โพสต์เอาไว้ว่าเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดมิถุนายนพระเดือนชัย
จะไปที่วัดวัดหนึ่งที่นครนายก

ทุกผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
นี่ครับเป็นรูปภาพของครอบครัว
เป็นรูปภาพที่ อบอุ่นนั่นแหละนะ ในช่วงเวลานี้นะ
แม้ว่าจะขาดลูกสาวคนเล็กไปนะครับ
แต่เป็นการฉลองวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องสดิ้ง
ลูกสาวคนโตของบ้านวัยสิบสามปีนะครับ
เป็นพี่สาวของน้องชมพู่นะครับอายุเขาห่างกันสิบปี
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า ก็มีลูกสาวน้องสดิ้งลูกสาวคนแรกเนี่ย
ตั้งใจจะมีอีกคนนึงนั่นแหละแต่ทิ้งห่างกันหน่อย
เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่พร้อมอยากให้มีความมั่นคง
ทางครอบครัวทางรายได้อะไรมากขึ้น
มาสิบปีพอมั่นคงมากขึ้นก็เนี่ยก็มีน้องชมพู่
ก็เลยอายุห่างกันหน่อยคนโตกับคนเล็ก
นี่คุณแม่โพสต์เอาไว้นะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ระบุข้อความนะครับบอกว่าขอบคุณพี่ตำรวจนะคะ
ย้อนหลังวันเกิดให้พี่ดิ้งเป็นเด็กดีนะลูก
พฤษภาคม น้องสดิ้งเนี่ยวันคล้ายวันเกิดนะครับ
พฤษภาคม ช่วงนั้นก็นั่นแหละครับ
พฤษภาคมก็อย่างที่ทราบ ชุนละมุนวุ่นวาย
เป็นช่วงเวลาการตามหาตัวน้องชมพู่
นะครับก็เลยไม่ได้มีการฉลองวันเกิดอะไรกันนะครับ
จนสิบสี่พฤษภาคมก็ไปเจอข่าวร้ายข่าวเศร้า

จนถึงวันนี้สี่สิบสามวันแล้ววันนี้ก็ยี่สิบสามมิถุนายน
ก็เลยมีการฉลองวันเกิดย้อนหลังกัน

แม้ว่าตอนนี้ยังคงต้องรอฟังข่าวเรื่องคดี

แต่วันนี้ตำรวจนะครับพี่เขารู้ข่าวมา
ก็อาจจะดูว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนั่นแหละนะ
พี่ตำรวจในพื้นที่ก็เลยนำเค้กมาให้กับน้องสดิ้ง
อวยพรวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังให้นะครับ
หลังจากที่คนเห็นโพสต์นี้ของคุณแม่น้องชมพู่
ก็เลยเข้าไป คอมเมนต์นะครับ
ในการอวยพรวันเกิดให้กับน้องสดิ้งกันอีกเยอะแยะไปหมดเลย

ขอให้น้องมีความสุขมากกันแล้วกันเนาะ